เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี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

ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
แน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมๆกัน
ทางยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้นครับ
แล้วก็ฝากบอกคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้เข้ามาพร้อมกับเรื่องหลอน
ที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะครับ

เรื่องราวที่เราจะได้ยินได้ฟังกันในวันนี้
คุณผู้ชมนั้นต้องใช้ดุลยพินิษฐ์
แล้วก็วิจารณญาณในการรับฟังเป็นอย่างมากเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นยายมากับแมวลมเพลลมพัด
และครั้งนี้เข้ามาพร้อมกับเรื่องราวที่
ต้องบอกว่าเป็นการสืบทอดความเชื่อ
วัฒนธรรมบางสิ่งบางอย่างครับ
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย

ขอบคุณมากที่วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยนในสถานีผีดุ

แขกรับเชิญทุกคนที่มานั่งอยู่ข้างผมตรงนี้
ผมจะถามทุกคนว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องของ
ของผีของวิญญาณ
ถ้ามีความเชื่อให้ร้อยเปอร์เซ็นต์

รวมไปถึงความเชื่อความศรัทธาที่ตัวของคุณบุ๋มมี

การสืบทอดทางวัฒนธรรมความเชื่อ

เรื่องของครูหมอมโนรา

วันนี้คุณบุ๋มมาพร้อมกับเรื่องนี้เลยครับ

หมายถึงว่าตัวของคุณบุ๋มรับวัฒนธรรมความเชื่อนี้

โอ้โหน่าสนใจน่าสนใจ
เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ
ไม่รู้จักครูหมอมโนรา
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีการรับความเชื่อ
สืบทอดวัฒนธรรมนี้มา
ต้องให้คุณบุ๋มเล่าให้ฟัง เอ่อบุ๋มขอเท้าความก่อนนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้พี่แจ๊ค
ถามประโยคเมื่อกี้ว่ามีความเชื่อหรือเปล่าผมกล้าพูดได้เลยว่าเมื่อก่อนห้าปีที่แล้วอะ
ผมเชื่อว่าวิญญาณมีจริงผีมีจริง
แต่ เอ่อ การถูกร่างทรงหรือถูกแฝงเนี่ย
บุ๋มแค่ห้าสิบห้าสิบไม่ได้ลบหลู่
แต่ก็ไม่ได้เชื่อเต็มร้อย

ส่วนเรื่องครูหมอมโนราค่ะ
ด้วยความที่บุ๋มเป็นเด็กต่างจังหวัด
มาจากนครศรีธรรมราชนะคะ
พื้นเพที่ที่บ้านก็คือเป็นตะศรีตะสาทั่วไปอะค่ะ
แล้วบุ๋มจบปหกที่นู่น

ปีหนึ่งเราก็จะได้กลับบ้านแค่ครั้ง

เราก็ไม่ได้มีแบบวัฒนธรรมทางมโนลา
เหมือนกับเราไม่ได้สัมผัสหรือไปแบบไปยุ่งเกี่ยว

เราอาจจะคุกคลีกับเพื่อนที่แบบเป็นคนจีน
แล้วเขาพาไปดูงิ้วไปดูลิเก
แต่มโนลาเนี่ยค่ะหมายถึงเป็นสิ่งที่ไว้ไว้ข้างหลังเลย
เหมือนเคยรู้ตอนเด็กแต่เราก็ไม่ได้แบบสัมผัส
ไม่ได้แบบมีประสบการณ์ร่วมมาด้วยนะคะ
จนเมื่อห้าปีที่แล้วค่ะ

บุ๋มกับแฟนได้เปิดร้าน
ร้านเอ่อขายยางรถยนต์กับอะไรครับ

ส่วนแฟนเนี่ยยังมีงานประจำอยู่
แล้วก็จะมีที่เขาเข้ามาดูร้านบ้าง
ในเวลาที่อ่างานประจำเขาอะค่ะ

มีวันหนึ่งมีลูกค้ามาเปลี่ยนยาง ที่ร้าน อืม

บุ๋มก็จะมีลูกน้องสองคนนะคะ

แล้วเขาก็เดินเข้ามาหาบุ๋มอะค่ะ

ซึ่งณวันนี้เราเป็นกรยานมิตรกันนะคะ ครับ

ในขณะที่ลูกน้องกำลังเปลี่ยนยางเนี่ยบุ๋มก็เอ่อ

บุ๋มก็อ๋อเอ๊ะเขาอาจจะถามเกี่ยวกับตัวแม็กซ์ตัวยางหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปรากฏว่าเขาดันบอกว่า
พี่เห็นมีองค์ครูอยู่กับน้อง
ตอนนั้นอยู่มีใครก็ไม่รู้

น้องถ้าพี่พูดอะไรน้องจะเชื่อไหม

ถ้าเป็นคนทั่วไปผมผมว่ามันมีอยู่สองแบบคือ
แบบแรกอะไรอะ

แบบสองคือถ้าเขามีความเชื่อความศรัทธาหรือว่ารู้ตัวเองอยู่แล้วเนี่ย
เขาจะรู้ทันทีว่าสิ่งที่โดนทักมันถูกต้อง

พี่คนนี้เขาสติไม่ดีหรือเปล่า

บุ๋มก็เออเหรอคะก็แค่เหรอคะ
แล้วก็พยายามเดินไปหาน้องน้องค่ะ
คือไปอยู่ใกล้น้องที่เป็นลูกน้องเรา
แล้วก็แบบคนนี้น่าจะสติไม่ดี
เขาก็ไม่ลดละเขาก็เดินมาหาอีก อืม

ก็คิดในใจเอ้ยพี่คนนี้ไม่ปกติแล้วแหละ

หนูเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง

อันนี้ที่พี่เห็นเป็นองค์ครูใหญ่

พี่เห็นเป็นองค์ครูมโนลาอยู่หลังน้อง

มองออกว่าม เออ องออกว่าเรา เป็นคนใต้

แต่ว่าไม่มีหรอกค่ะพี่เพราะบ้านหนูก็ไม่มี

เขาบอกว่างั้นจำคำพี่ไว้นะว่าน้องอะมีองค์ครูอยู่ ค่ะอ่าเราก็ตามตามน้ำอะ ครับ
คือพยายามเหมือนเดินหนีเขาไปดูน้องๆทำงานก็ผ่าน part นั้นไปค่ะจนล่วงเลยเวลามา

แฟนบุ๋มอะค่ะเขาทำงานเป็นช่าง ครับ

แล้วมันมีช่วงนั้นเขาจะต้องไปที่

ปกติเลยประมาณสักตีหนึ่ง
ตีสองแล้วค่ะพี่แจ๊คกลายเป็นว่า

บุ๋มก็ปิดทีวีแล้วก็ล้มตัวลงนอน

บ้านเรามันมีวัดเยอะ

เสียงเอ๊ที่ว่านี้เหมือนเสียงปี่

แต่ช่วงจังหวะที่เราเรากำลังคิดอยู่

ทำไมเสียงมันดังเหมือนในห้องเรา

แล้วก็เหมือนปึงปึงเหมือนตีกองอะค่ะ
บุ๋มก็เลยอ๋อสงสัยนอนทับรีโมท

ปิดรีโมททีวีแล้วเราก็วางไว้

พองกหัวค่ะดูตรงปลายเท้า

แล้วทำไมเหมือนเสียงมันดังอยู่

ตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้สังเกตตัวเองว่า

ปรากฏว่าบุ๋มเห็นผู้ชายสามคนนะคะ

สามค่ะนั่งนั่งท่าเหมือนกับ

คนหนึ่งถือปี่เหมือนปี่ใหญ่ใหญ่อะ
สีขาวอีกคนก็เป็นกอง

คือตอนนั้นผงกหัวขึ้นมา
เห็นเป็นผู้ชายสามคน

ค่ะคนหนึ่งกำลังเหมือนตีตะโพน

อุทานว่าเกิดอะไรขึ้น อืม

เตียงบุ๋มจะสูงประมาณสักสะโพก
ต่อให้มายืนแล้วบุ๋มยืนเนี่ยบุ๋มก็ต้องแบบ
แต่นี่เขานั่งอะค่ะครึ่งตัวเขาอะ
ก็เลยเตียงเรามาอีก ตัวใหญ่แล้วเราก็ยังงงอยู่อะค่ะเหมือนกับ ตัวใหญ่
เอ๊ะอันนี้ทำไมเราฝันไวจัง
หรือมันยังไง ดนตรีก็ยังคงดำเนินอยู่นะคะ
แต่ละคอเนี่ยเราหันได้แค่คอทั้งที่ตัวเรานอนอยู่
แล้วสักพักอะค่ะบุ๋มได้ยินเสียงคนเรียกว่าบุ๋ม
เหมือนเรียกมาจากอีกฝั่งหนึ่งซ้ายมือ

ตอนตอนนั้นฟังไม่ออกค่ะว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย

ชื่อบุ๋มแน่นอนบุ๋มก็เลยหันหัวหันคอกลับไปดู
ซึ่งฝั่งนั้นน่ะมันจะเป็น เอ่อ อธิบายห้องนะคะก็คือเป็นเตียง
บุ๋มจะนอนอยู่ฝั่งริมข้างในซึ่งติดกำแพง

ฝั่งนี้คือแฟนนอนแล้วก็นี่จะเป็นโซนแต่งตัว

กลายเป็นว่าของทุกอย่างในห้องเราหายไป

อัศจรรย์เหมือนเหมือนกีฬาสีอะพี่แจ๊คมาวางมาวางแทนที่
แล้วก็มีคนนั่งท่าเทพบุตรแบบนั้นนะคะ

แต่เขาไม่ได้นั่งแบบติดติดกันนะคะ
เขานั่งห่างเป็นเหมือนเว้นระยะ
ซึ่งมองขึ้นไปคือแบบสูงอย่างนี้ค่ะ
เราก็แบบเอ้ยนี่คืออะไรอะที่เราเห็นนะ

คนก็ยังนั่งอยู่ครับฝั่งนั้นก็เป็นเงาดำ
ดำกำลังคำนวณอยู่ว่านี่เกิดอะไรขึ้น
ก็เหมือนมีไฟอะค่ะส่องมาที่ร่าง
ร่างหนึ่งที่เป็นแบบอยู่ล่างสุดของอัศจรรย์
แล้วก็นั่งท่าเทพพบุตร
กลายเป็นว่านั่นคือ ปู่หน้าของปู่บุ๋ม

แต่ต้องย้อนให้พี่แจ๊คฟังนิดนึง
ปู่เนี่ยคือพ่อพ่อแท้ของพ่อเราใช่ไหมคะ
แต่ด้วยย่าบุ๋มเขาเลิกกับปู่มานานแล้ว
แล้วย่ามาแต่งงานใหม่

เราก็จะรู้สึกเราเคยเห็นแค่ในรูปถ่าย
แล้วก็เราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ในการแบบ
ความความสัมพันธ์ในการแบบรักไข้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเหมือนเราแค่รู้ว่าคนนี้คือปู่

เราก็ไม่ได้แบบว่าไปงานไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ณโมเมนต์นั้นมันเหมือนวุบขึ้นมาด้วยรู้เลยว่าอันนี้คือปู่
เราก็เรียกปู่ไปเลยว่าปู่ไหว

ปู่มาได้ยังไงอะในเมื่อตอนที่บุ๋มแต่งงานซื้อบ้านเนี้ย
ปู่เสียไปตั้งนานแล้วอะ แล้วท่านก็ไม่ได้พูดอะไร

แล้วพอชี้ปุ๊บบุ๋มหันไป
มันยิ่งกว่าสองอย่างที่เกิด
ให้พี่แจ๊คนึกถึงชุดมโนลา ครับ
แต่คนที่ใส่ชุดมโนลาสูงเลยหลังคาค่ะ
ทำไมคนนี้ร่างใหญ่เหมือนเหมือนยักษ์เลย

ในขณะที่เรามองอยู่ดนตรีก็ดัง

ตอนที่เขารำมโนลาค่ะบุ๋มเห็นทุกท่า
ดนตรีก็คือจะตีตีแล้วเราก็คิดว่า
ตัวบุ๋มเองที่นอนบนเตียงอันนี้ทำไมเราฝันแบบเนี้ยอืม
คือคิดว่าเรายังฝันอยู่ครับอ๋อสงสัยแบบเราเดินผ่าน
ผ่านข้างล่างแล้วใครเปิดแบบช่องหนังจากจากวงงหรือเปล่าทำให้เราเก็บมาคิด อืม
ก็กำลังคำนวณอยู่เขาก็ยังแบบยังลำอยู่นะคะแล้วก็เริ่มมีเสียงร้องค่ะ อืม
ร้องเป็นภาษาใต้เป็นมโนราค่ะซึ่งตอนนั้นยังจับใจความไม่ได้ ครับ
แต่รู้สึกดนตรีจะเริ่มเร่งแล้วเหมือนดนตรีจะตีเร็วขึ้นเร็วขึ้น อืม
แล้วก็มีเสียงร้องมาว่าเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวครูหมอมโนลา
ชี้นิ้วไปที่ใครอืมคนนั้นจะต้องเป็นมโนลาต่ออืม
ก็เออก็คือแบบเอ้ยมันไม่ใช่นะเพราะว่า มันใช่เหรอ
แล้วเขาก็เริ่มลำให้นึกถึงนะคะณวันนั้นนะที่บุ๋มเห็น
เล็บที่เขาใส่มันเป็นเล็บแบบสีทองทองแล้ว อ่าอ่า
งอม้วนนะคะโค้งท่ารำเนี่ยบุ๋มไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่า
แต่ที่บุ๋มเห็นคือเขากำลังแบบสะบัดอะค่ะแล้วก็นิ้วอะกำลังกรีด
เหมือนกำลังจะเตรียมชี้อย่างนี้เหรอ ใช่ค่ะแล้วในห้องก็มีแต่เราเนาะ
ก็เลยแบบเฮ้ยมันไม่ได้นะมันจะเป็นอย่างนี้ได้ไง
จะให้ลำได้ไงดูมือบุ๋มสิคะตรงขนาดเนี้ย อืม
แล้วบอกแล้วคืออะไรทำไมมาลำในห้อง กำลังเหมือนตัดสินใจอยู่ว่านี่ฝันหรืออะไร
ทำไมไม่ตื่น นิ้วก็กำลังมาแล้วเริ่มเห็นเหมือนแสงบางอย่างกระทบกับนิ้วเขาอะค่ะ
เหมือนมันมันกระเด้งเข้าตาเราเอ้ยทำไมมันสมจริงขนาดเนี้ยอืม
จนแบบมือกำลังจะตะวัดมาบุ๋มก็แบบเหมือนแบบ รวบรวมอะค่ะตะโกนบอกไม่เอา
แล้วก็แบบหลุดออกมาค่ะพอหลุดออกมาปุ๊บบุ๋มก็ไปเปิดไฟอืม
ขณะที่เปิดไฟหันกลับมาคือหูเราอะค่ะมันยังดับดับเพราะเสียงดนตรีที่มัน
เลยเหรอใช่ค่ะเหมือนที่เวลาเราแบบไปไปงานอะไรมาแล้วดนตรีมันดังอยู่ข้างหูนานนานนะคะ
แล้วหัวใจเราก็เต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บเหมือนคนไปวิ่ง อืม
ก็กวาดสายตามองรอบห้องว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หันไปดูนาฬิกาจากตอนที่บุ๋มนอนอะประมาณตีหนึ่งกว่ากับตีสอง
ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่กว่าอืม
ก็เอ๊ะทำไมมันฝันสมจริงเหงื่อก็ไหลใช่ไหมคะแล้วความอารมณ์ตกใจมันมาแบบเต็มร้อยค่ะ
ก็เลยคิดอ๋อสงสัยฝันแหละฝันสมจริง
ไม่เป็นไรนะบ้านนี้ก็อยู่มาตั้งนานแล้วเจ็ดแปดปีแล้วมันไม่มีอะไรหรอก
แล้วบ้านที่บ้านจะมีพ่อแม่แฟนนะคะเขานอนอยู่ห้องตรงข้าม
ได้ยินเสียงเหมือนพ่อพ่อแฟนเขาจะตื่นเช้าแล้ว
เหมือนได้ยินเขาเปิดไฟข้างล่าง
แบบไปหุงข้าวทำอะไรของเขาอะค่ะเราก็เริ่มอุ่นใจ
บุ๋มก็เลยเอามือไปปิดไฟ อืม
กำลังจะทิ้งตัวลงนอนค่ะ อืม
ดนตรีปี่มาอีกแล้วค่ะพี่แจ๊ค ยังไม่ทัน คือแบบว่าแค่ทิ้งตัวลงนอน
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้แบบนับเวลาผ่านเวลาเพื่อหลับไม่ใช่ ไม่เลยค่ะ
แค่ทิ้งตัวเอาหัวถึงหมอนปุ๊บเอ๊บุ๋มสะดุ้งแล้วบุ๋มก็ไปเอามือเปิดไฟ
อ่าทีนี้บุ๋มก็เลยเปิดทีวีเปิดไฟทุกดวงในห้องนอน
แล้วก็คิดในใจว่าไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่ผิด ปกติ อะ อืมอืม
เช้ามาหกโมงบุ๋มโทรไปหาพ่อบุ๋มที่ใต้ อืม
เหตุการณ์ทุกอย่างให้พ่อฟังว่าพ่อลูกฝันแบบเนี้ย
แต่มันไม่เหมือนฝันนะมันเกิดอะไรขึ้น พ่อเขาก็ฟังเงียบเงียบแล้วเขาก็พูดว่า
เดี๋ยวก่อนลูกแล้วตอนที่เขาชี้มือมาลูกได้รับไหม อืม
รับอะไรล่ะพ่อ ก็บอกลูกได้รับไหม ไม่ได้รับลูกก็ตะโกนออกมาว่าไม่เอา
เออไม่ลูกก็ไม่ได้รับพ่อเลยบอกอ๋องั้นดีแล้วลูก
จำคำพ่อไว้ลูกแค่กินข้าวเยอะฝันเยอะไม่มีอะไรลูกอืมอ่า
บุ๋มก็ทำไมมันไม่ได้คำตอบเนาะ ในเมื่อพ่อบอกไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไรอะก็คือจบไป แต่ทุกคืนค่ะซึ่งฟันไปเป็นอาทิตย์
บุ๋มก็จะทำอย่างนี้เปิดไฟห้องน้ำไฟระเบียงค่ะ
จนพี่แถวบ้านเนี่ยเริ่มแบบไลน์ว่าน้องทำไมน้องเปิดไฟสว่างขนาดเนี้ย
เจ๊เห็นเปิดบางทีเจ๊มาเข้าห้องน้ำตีหนึ่งตีสองน้องยังมีไฟเปิด
ระเบียงเปิดห้องน้ำไม่ลืมเหรอก็เลยต้องเล่าให้พี่ในหมู่บ้านฟัง
เขาก็บอกเออฝันแปลกเนอะจนจบจนแบบมันเหมือนเรานอนไม่ได้พี่แจ๊ค
เพราะว่าทุกครั้งที่แบบเพราะเรานอนติดเรานอนปิดไฟมาตลอด
พอเปิดไฟทำให้ร่างกายเรามันเพลียก็เลยโทรไปหาอาค่ะ
ซึ่งที่บุ๋มมาเรียนอยู่กรุงเทพกับเขาอะน้องสาวพ่อ แล้วบุ๋มเรียกเขาแม่ใช่ไหมคะ
บอกแม่ติ๋วเนี่ยพี่บุ๋มเจอแบบเนี้ยแม่ไม่โอเคเลยทำไมฝันแปลกแปลก อืม

เออทำแล้วพ่อพ่อแกพูดอะไรไหม

แม่ติ๋วแม่ก็เลยบอกว่าแม่ติ๋วก็เลยบอกว่า

ด้วยความที่ย่ากับปู่เลิกกันไม่ค่อยดี
พ่อเขาก็มีความฝังใจบางอย่างเนอะ

ที่แกเล่ามาฉันเชื่อแก
เพราะว่าพ่อฉันปู่แกเป็นมโนลา

เพราะมันมาหมดที่รุ่นของปู่ใช่ไหมคะตอนนี้
ซึ่งมีน้องสาวสืบทอดอยู่อีกคนนึง

ก็คือพอปู่กับย่าเลิกกัน
พ่อเขาก็ไม่เคยไปยุ่งด้านนี้เลย
ทุกคนเขาก็เหมือนกับห่างมา
แต่เคยมีพิธีที่เขาจะต้องไหว้ครู
แล้วจะต้องมีคนเข้าไปร่วมพิธี
แต่มโนลาองค์ท่านไม่เคยเลือกใคร
บุ๋มก็รับรู้ข้อมูลมาแค่นี้

หรือพี่อาจจะไปดูดูอะไรมาอย่างเงี้ยจนจบไป
แล้วก็ผ่านมาค่ะเป็นเกือบปีเลยค่ะพี่แจ๊
ก็ดำเนินชีวิตปกติเลยไม่ได้มีอะไร
แล้วพี่แถวบ้านนะคะเขามีปัญหา

เขาก็รบกวนว่าให้พาไปดูหน่อยได้ไหมอ่า

ในระหว่างที่พี่เขากำลังดูหมออยู่อะค่ะ

เราก็ไปนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ข้างนอก
เหมือนพี่หมอดูกำลังดูให้พี่แจ๊คอย่างเงี้ย
เป็นแบบนี้แบบนี้แล้วเขาบอกหยุดก่อน
แล้วเขาก็หันมาหาบุ๋มแล้วก็ชี้

ฉันคุยอะไรกับแกหน่อย
ครูหมอมโนราฝากบอกฉันว่า
เขาไปหาแกแล้วอืมทำไมแกถึงไม่รับเขาอืม

เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟังนอกจากคนในครอบครัว
ใช่คนในครอบครัวนี้แค่แฟนนะคะ
แล้วก็กับแต่พี่ในหมู่บ้าน

เขาไม่มีทางที่จะมาเล่าได้ว่า

พอเขาเราเห็นว่าเราเปิดไฟนอน

จริงเหรอพี่ติ๋มไม่ใช่หรอกหนูแค่ฝัน
แกก็เลยบอกไม่ไม่ไม่ใช่แล้ว
เขาฝากบอกแกทำไมไม่รับเขา

ไม่เอาหรอกพี่ติ๋มผีนะ

ไม่เอาหรอกแล้วก็ตอนนั้น
เราก็คิดไปก็ถ้ารับมา

โดนแบบตำรวจจับอีกไม่เอา

บุ๋มบอกพี่ติ๋มหนูดูพี่ติ๋มมาตั้งกี่ปี
ทำไมพี่ถึงไม่เคยมาบอกหนู
ว่าหนูมีทำไมอยู่วันนี้ถึงมาพูด

บุ๋มก็ฟังเหมือนกับผ่านหูซ้ายเข้าหูขวา
จนมาเรื่อยเรื่อยเริ่มมีโควิด

ปุ๋มเริ่มฝัน ฝันเห็นคนแก่ผู้ชายเมา
นุ่งสโลงมีผ้าขาวม้าพาด
เมาแอตัวแดงตลอด

เขาก็บอกว่ามึงไปเอาหน้า

เราก็อะลุงหน้ากากอะไร
ลุงเมาแล้วลุงแบบแปลกนะเนี่ย
มันเอาหน้ากากกูกูไปมึงไปเอาคืนมา
ผมก็บอกเอาแล้วลุงคนนี้เพี้ยน

แต่จะมีคนใส่ชุดขาวนั่งบนพื้น
เต็มไปหมดมีแต่บุ๋มคนเดียวที่ยืนคุยกับเขา
จนเรารู้สึกว่าลุงอยากได้หน้ากากใช่ไหมในในนั้นอะ
ว่ามึงเห็นกูเป็นเพื่อนเล่นเหรอ มันเอาหน้ากากกูไปมึงไปเอาคืนมา
แล้วหนูก็ถามลุงหนูซื้อให้แล้วลุงก็ยังไม่เอาแล้วไม่ได้ฝันครั้งเดียวนะคะ
แจ๊คฝันหลายหลายคืนติดกันเรื่องเดิมเดิมเนี่ยค่ะ หนูขนาดหนูดูซีรีส์เกาหลี
ดูซีรีส์ฝรั่งหนูยังฝันเห็นลุงคนนี้ค่ะหนูก็เลยมันธรรมดาแล้วก็เลยบอก
ถามเลยค่ะหน้ากากอะไรลุงพูดให้มันรู้เรื่องไม่ใช่เอาแต่เมาแล้วเขาก็ให้หนูเห็นเป็นหน้ากากสีแดงครึ่งหนึ่ง
อ่า เหมือนมีหนวดนะคะครับหนูก็เอ๊ะหน้ากากอะไรอะไม่เคยเห็นอะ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

ย่าก็จุดทูบบอกว่าไหว้สิลูกไหว้ครู

เพราะว่าบนหิ้งมันไม่มีอะไรเลย

หนูว่าเอ๊ะคุณมโนลาคือหิ้งเปล่าเหรอ

เราก็ไม่ได้ถามอะไรจนเราไหว้อะไรเสร็จ
ไหว้ทำไมเราก็คิดแค่นั้น

ก็เลยถามว่าเอ่อย่า
มีหน้ากากอะไรเคยอยู่บนนั้นไหม

ใช่หน้ากากตะพานบุญ

อะแล้วทำไมให้หนูไหว้หิ้งแล้วหน้ากากไปไหน
ก็ย้อนกลับไปว่ามีน้องคนหนึ่งคนสุดท้อง
เป็นคนที่หัวสมัยใหม่เขาไม่ได้เชื่อเรื่องอย่างนี้

แล้วก็ทำให้เขาอะค่ะป่วย

แล้วก็ให้อาหารทางสายยาง

คุณย่านี่แหละให้คุณย่าไปที่โรงพยาบาลแล้วบอก ว่าที่เคยพูดเอาไว้อะ มันเป็นการลบหลู่ อืม อืม
ให้ขอเข้ามา เขาก็เลยไม่มีหนทางแล้วยังไงก็เรียกญาติมาดูใจเขาก็เลยเอาทูบเทียนนะคะมาแล้วก็ใช้มือพยุงช่วย
แล้วบอกให้ตั้งจิตว่าถ้าหายเขาจะจัดโรงครูมโนลาให้ หายค่ะพี่แจ๊ค หายเลยเหรอ?
หายจริง พูดนะจากแบบหมอให้มาดูใจแล้วนะ เรียกลูกหลานทุกคนดูใจแล้วค่ะ
อันนี้คือหายทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่นะคะ แล้วพอแกออกจากโรงพยาบาล แกก็เลยมาอัญเชิญหน้ากากตาพันบูร
ครับ อืม ไปจัดพิธีลงครูให้ ซึ่งทุกวันนี้หน้ากากอันนี้ก็คือยังอยู่ที่บ้านของน้องสาวคนนั้น อืม
อ่าแล้วผมก็เลยย้อนกลับมาถ้าถามนะตอนนั้นเชื่อไหมก็ยังไม่เชื่อนะคะ
ก็คือห้าสิบห้าสิบจนเวลาผ่านไปอีกค่ะโควิดปีที่สองสามมันเริ่มหนักเนาะและแต่ว่าทางเอ่อ
ในหมู่บ้านบุ๋มก็ยังกลับบ้านพยายามกลับได้ให้ได้ทุกปี อืม
ช่วงเดือนสิบมีพี่ในหมู่บ้านเขาไปบนบานบางอย่างกับ อืม
ที่นครวัดวัดหนึ่งเนอะที่มีเด็กอะอืม
เขาก็ลงไปแก้ที่นั่นแล้วขอไปเที่ยวบ้านบุ๋มด้วยแล้วก็ไปกันสี่คน
ตอนที่เราพาไปที่วัดนะคะวัดแรกก็คือวัดเด็กคนนี้ค่ะ
ไอ้ไข่แล้วกันนะก็ไหว้อะไรเสร็จอยู่อยู่พี่เขาบอกเออ
เห็นบอกว่ามีวัดตาพันบุญไปไหว้ไหมเราก็ไปไหว้
พอมาไหว้วัดตาพานบุญไหว้นู่นไห้นี่เสร็จก็ยังไม่ได้มีความรู้สึกอะไร
แต่พอเราออกมาค่ะเราก็เป็นคนชอบเสี่ยงดวงกำลังจะเดินมาเสี่ยงดวง
ลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีผู้ชายเดินเข้ามาบอกว่าเป็นมนางมโนลา
ต้องไปไหว้ที่จังหวัดหนึ่ง อีกจังหวัดหนึ่งนะ
มีองค์ครูปฐมปฐมกษัตริย์อยู่ที่นั่น อืม
ซึ่งเดินมาหาเรา อีกแล้วค่ะ ให้อีกแล้วเหรอ เออ
ดานะซึ่งมันไม่ได้มีพิธีอะไรแล้วก็เข้าไปพอจอดรถปุ๊บก็บอก
ว่าเออจอดตรงนั้นแหละลงจากรถปุ๊บอะค่ะอยู่อยู่เหมือนมีของอะหล่นใส่หน้าบุ๋ม ซึ่งเราเห็นแล้วแหละ ว่ามัน

แล้วคนในวัดอะค่ะเขาก็พูดว่าโหท่านมารับแล้วเหรอท่านมารับเลยเหรอ
หนูก็เลยหันไปบอกป้าไม่ใช่ท่านงู ใช่ค่ะ งูนะ
แล้วมันก็เหมือนกับเลื้อยเข้าไปในใต้รถอีกคันนึงนะคะ
เพื่อนที่มาด้วยในหมู่บ้านก็บอกเจ๊เจ๊เป็นอะไร
เราก็เลยบอกว่ามีงูหล่นมาน้องก็กรี๊ดแล้วก็วิ่งอะค่ะ
เสร็จเราก็เลยแบบแต่ทุกคนแถวนั้นที่เขาเหมือนขายดอกไม้อะค่ะ
เขาก็พูดว่าโหดีมากเลยนะท่านอุตส่าห์มารับ
เราก็บอกคนแถวนี้แปลกท่านที่ไหนมันคืองูอะเห็นอยู่กับตายังแปลก
เราก็เลยถามเขาว่าเห็นบอกว่าต้องไหว้ไหว้ตรงไหน
เขาบอกอันนั้นตรงไปเลยเป็นสาราเล็กเล็ก
ก็เข้าไปค่ะก็มีคุณป้าสองคนเหมือนเป็นคนเตรียมของที่นั่นนะคะ
เขาก็บอกอ่าลูกมาจากไหนกันแฟนก็บอกมาจากนนทบุรีครับ
บอกอ๋อเนี่ยดีนะมาไหว้พ่อขุนศรีสัทธาที่นี่น่ะ อืม
มาเลยลูกจุดทูบจุดเทียนแต่เขาไม่ได้บอกว่าบุ๋มเป็นคนใต้หรือเป็นอะไรนะคะ
เราก็แค่ไปไหว้ อย่างที่บอกว่าถามว่ามาไหว้ทำไม
มันคือแค่ความแคงใจว่าทำไมคนทักสองคน
อ่าพอเราเข้าเข้าไปไหว้เราก็ไม่ได้แบบเหมือนความรู้สึกอะไรนะคะ
ไม่มีความรู้สึกขนลุกอะไรเลยก็ก็แค่ไหว้
แล้วขณะที่ไหว้เราก็ขอเนอะเนี่ยลูกมานะลูกขอให้แบบกลับไปมีโชคมีลาภใช่ไหมคะ
ด้านนี้เลยค่ะไม่ได้คิดอย่างอื่นแล้วอยู่อยู่เขารู้สึกเหมือนมีแสง
เหมือนเราขับรถอะแล้วกระจกข้างหน้ามันสะท้อนแดดเข้าตา
มันรู้สึกแบบนั้นแล้วเรารู้สึกแสบตา
ในขณะที่เราขออยู่พอแสบตาปุ๊บปุ๋มก็หลับตาแป๊บนึง
แล้วบุ๋มได้ยินเสียง บุ๋มก็อืม
ทั้งที่เราหลับตาอยู่นะคะความอยากเผือกอะค่ะพี่แจ๊ค
ใครร้องอะ ร้องทำไมอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะลืมตาดูทำไมลืมตาไม่ขึ้น
แล้วจากเสียงที่ฮือฮือค่ะ มันดังขึ้นเรื่อยๆค่ะ อืม
แบบอย่างเงี้ยค่ะเราก็เฮ้ยใครเอามานั่งร้องไม่ไม่อายคนอื่นเขาเหรอ
ครับแต่เราก็ยังลืมตาไม่ได้สักพักทำไมเสียงมันคุ้นคุ้น อะเราร้องเหรอ
เสียงเราเหรอ เสียงตัวเองค่ะ ทั้งที่หลับตานะคะ
เสียงเราร้องเหรอแล้วเราก็แบบเสียงก็ดังเรื่อยแล้วบุ๋มก็ถามตัวเอง
เฮ้ยร้องทำไม พอถามแค่นี้ว่าร้องทำไมอะค่ะ ให้เหมือนความรู้สึกมันแทรกเข้ามาว่า
นานมากแล้วอะที่ไม่ได้มาที่นี่ นานมากแล้วที่รอคอยกลับมา อ่า อ่า
มันร้องจนแบบว่าน้ำไม่ใช่ร้องแค่เสียงนะพี่แจ๊คน้ำตาเนี่ยค่ะคือมันไหลแบบ
แล้วเราก็แบบตัวสั่นนะคะร้องจนแบบสะอื้นนะคะแล้วแต่ข้างในบุบมาก
ผมก็ยังตะโกนถามตัวเองว่าจะร้องทำไมอายเขาแล้วเอ๊ะแล้วแฟนเราล่ะเพื่อนเราหลับไปไหน
ทำไมเขาไม่ช่วยอยู่อยู่อะค่ะป้าสองคนเขาก็บอกว่าอ้าวท่าน
หนูก็อืมเหมือนเราเราฟังเสียงค่ะท่านไหนท่านท่านชื่ออะไรท่านบอกเรา อืม
แล้วก็บอกไปเอาเก้าอี้มาเรารู้ทุกปฏิกิริยาแต่เราแค่ลืมตาไม่ได้ อื
แค่ควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วป้าก็เหมือนไปเอาเก้าอี้มาแล้วก็บอกว่าเชิญท่านขึ้นมานั่งบนเก้าอี้
แล้วก็เหมือนมีบางอย่างมาพาดตรงไหล่อะค่ะ อืม
ท่านท่านบอกพวกเราว่าท่านชื่ออะไร อืม
แล้วก็เอาแต่ร้องค่ะร้องเหมือนคิดถึงโหยหาอย่างเงี้ยค่ะ
มือเราก็ยังพนมอยู่นะคะทั้งที่นั่นอะบุ๋มก็ยังถามตัวเองว่า
ร้องร้องทำไมอายเขาทำไมไม่มีใครช่วย
แต่เสียงเราไม่ได้ออกมานะคะมีแต่เสียงร้อง ค่ะ ครับ
จนพอป้ามาหันไปถามแฟนได้ยินเสียงถามว่าลูกลูกเนาะ
น้องคนนี้ร่างนี้เขาเป็นมโนลาหรือเปล่า
หนูก็บอกว่าไม่เป็นครับแต่มีคนเคยทักว่าเขามีครูมโนลา
แล้วแล้วบอกเขาเป็นคนที่ไหนบอกคนนครแล้วบอกว่าคนนครเหรอ
มโนลาเขาแรงนะครูมโนลาแรงอืมแล้วบอกเคยผ่านพิธีไหว้ครูไหม
ก็บอกไม่เคยจนสุดท้ายก็คือมันนานแล้วค่ะ
เราก็เริ่มข้างในรู้สึกเหมือนเหนื่อย ป้าเขาก็เลยบอกร่าง อย่า
ท่านคะร่างท่านอะไม่เคยได้ผ่านพิธีอืม
ให้เขาอะ เอ่อพักเถอะเดี๋ยวถึงเวลาพ่อขุนศรีรู้แล้วว่าท่านมา
เขาจะไปตามมาเองอืมอ่าเขาก็ทำบางอย่างพี่แจ๊คที่หน้าผากเรา
แล้วเหมือนท่องอะไรสักอย่างบุ๋มรู้สึกว่าเขารูปมาประมาณสามที
เอารูปหน้าผากแล้วรูปปากสามครั้งแล้วมันเหมือนคนดิดนิ้วอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็แบบสะอื้นนะคะหันไปอีกทีอ้าวแฟนหายเพื่อนหาย
เขากระโดดไปอยู่ข้างนอกหนีค่ะอืม
คือไปยืนเกาะกันเลยนะคะแล้วเราก็แบบ เออทำไมไม่ช่วยบุ๋มอะ
แล้วแฟนก็ยกโทรศัพท์อยู่อะค่ะ

เผื่อเผื่อจะลำอ่าแล้วเราบอก

เขาก็อยากเห็นเหมือนกันเขาก็ไม่ได้เชื่ออืม

ปกติจะมีพิธีทุกปีนะพิธีไหว้ครู

เดี๋ยวครูหมอมโนราจะไปตามมาเอง เราก็เดินสะอื้นฮักออกไปโดยงงๆอยู่นะคะอ๋อนี่เหรอยังไง

บนรถนะคะสภาพคือทุกคนนั่งเกาะนั่งห่างแฟนก็นั่งห่างเหมือน
กลัวเราอะค่ะแล้วบอกจะลงอีกไหมเราก็แบบเหมือนถามรายละเอียดอย่างเงี้ยเขาก็บอกไม่รู้
อยู่ก็เห็นร้องแล้วก็เป็นแบบนั้น
จนผ่านมาเมื่อเร็วนี้ อยู่ๆมีพี่คนหนึ่งทักขึ้นมาในไลน์ ครับ
ซึ่งเราก็คุยปกติอยู่เนอะแต่อยู่เขาส่งมาว่าเนี่ยน้องบุ๋ม
พี่อะจะกลับไปบ้านพี่ที่จังหวัดนี้แหละ อืม
พอดีว่าแฟนพี่เขาติดบนมโนลาอืมอ๋อค่ะ
เขาจะมีพิธีไหว้ครูวันนี้วันนี้ เป็นพี่แจ๊คปันแปลกไหม อืม เหมือน
เหมือนเขามาเรียกส่งสารเรียกทางอ้อมนะเหมือนเขามาส่งสารบอกเลยนะ
มันรู้เองเลยค่ะแล้วบุ๋มก็แบบเออเราเพิ่งกลับไปตอนสงการ
แล้วแฟนลางานไม่ได้แล้วแต่ความรู้สึกตอนนั้นคือยังไงดี
จะไปดีหรือไม่ไปแต่เสียงมันบอกว่าต้องไปอืม
แล้วมันเป็นความบังเอิญที่ไม่น่าบังเอิญนะคะ ครับ
บุ๋มขับรถคนเดียวนะคะจากนนทบุรีไปนครศรีธรรมราช อืม
เพื่อที่จะไปเข้าพิธีครับแล้วเหมือนที่บอก
พ่อบุ๋มเนี่ยลูกเจอผีหรืออะไร
พ่อไม่เคยบอกว่าผีมีในโลกผีไม่มีลูก
ครูหมอมโนราไม่มีอยู่มาตั้งกี่ร้อยปีไปเกิดหมดแล้วลูกไม่มี
แต่ด้วยความที่เราลบเล้าลูกอยากรู้ว่ามันมีท่านมีจริงไหมไปเป็นเพื่อนหน่อย

ตอนที่ไปที่วัดนะคะเราไปด้วยกันทั้งหมดสี่สี่คน
คนค่ะมีหลานมีป้าด้วยมีแม่
ก็ขับไปที่วัดไปสิบเอ็ดโมงเขาก็เริ่มจัดพิธงพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็นั่งมอง
กินนู่นกินนี่ไปเหมือนคนที่ไปดูว่ามีจริงเหรอ
บุ๋มนะคะเขาก็จะมีคนเป็นทำลงพิธีเริ่มตั้งแต่เห็นเขาทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดูไปเรื่อยเรื่อยจนเริ่มสองทุ่ม คนก็เริ่มมาเยอะขึ้นเยอะขึ้น
เราก็เห็นป้าเริ่มหาวแล้วพิธีก็เริ่มดำเนินอยู่
ก็เลยหันไปบอกป้าว่านานแล้วไปเดี๋ยวกลับบ้านแล้วสองทุ่มครึ่ง อืม
เราก็บอกในใจว่าหนูมาแล้วนะโอเคมันมีแค่นี้ใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวหนูกลับ
ใครที่มาทำพิธีอะค่ะเขาจะใส่ชุดขาวหมดเลย
แต่วันที่บุ๋มไปเราก็จะแนวแบบกางเกงผ้าเมืองเหนือเสื้อ
ซึ่งไม่ได้เข้าธีมอะไรกับเขานะคะเพราะเราไม่ได้คิดว่าเราจะไปร่วมพิธีอย่างนั้น
แค่ไปดูเฉยให้ได้รู้
ขณะที่กำลังนั่งกินขนมอะค่ะว่าเออเดี๋ยวคุยกันแล้วสองทุ่มครึ่งอีกแป๊บนึงจะกลับ
ดนตรีเริ่มดังแล้วเขาเริ่มเชิญครูมโนลาต่าง
พี่จะเคยเห็นคนอิสลามไหมคะอิสลามปกติไม่เข้าวัด
แต่ที่นี่มีอิสลามที่ผูกผ้าอียาบ เดินลำมาค่ะแบบเป็นผู้หญิงแล้วตาปิด
เดินลำแหวกผู้คนมาแล้วพุ่งเข้าไปที่ลานมโนลา บุ๋มก็เลยหันไปมองว่า อืม
นั่นคืออะไรอะ เขาเป็นอะไรอะพ่อ พ่อบอกไม่รู้สิแล้วทำไมอิสลามเข้าวัดได้
เราก็ยังสงสัยกันอยู่ระหว่างที่สงสัยบุ๋มเริ่มมีอาการเหมือนแบบปวดไหล่ข้างเนี้ยค่ะ
เราก็คิดว่าอ๋อสงสัยเรานั่งนานตะคิวอาจจะจับ
อ่า ปรากฏว่า หลับเหมือนกับคนแบบ รู้ค่ะรู้แค่ว่าเหมือนตาหลับแล้วหนัก ไม่รู้เลย
แล้วสักพักมือก็เริ่มขึ้นอืมเสร็จทีนี้ปรากฏว่า
ตอนนั้นน่ะหูเราได้ยินแล้วเหมือนเราพยายามจะฝืนนะคะว่านี่
เกิดอะไรขึ้นเราเป็นอะไรเราจะล้มเหรอ

ซึ่งคนเป็นจำนวนพันคน

แต่มีเรากำลังเดินเข้าไปที่นั่น
แล้วเราก็พยายามบุ๋มเองพยายามฝืนแล้ว

แล้วเสียงหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า

อืมลำสิลำ
ใครอะใครจะให้หนูลำ

เราชื่อแม่แขนอ่อนนางหง

แล้วก็ลำในขณะที่ลำตาเราก็หลับแล้วเราก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าตัวเราเองอะข้างในอะฝืน
อย่าลำเราลำไม่ได้เราไม่ได้มีทักษะในการลำมืออย่างกับกระดานเนี่ยจะลำได้ยังไง
แล้วอายเขาอย่าลำนั่งลงแต่เสียงข้างในผู้หญิงก็จะพูดตลอดว่าลำสิลำ
สัญญาแล้วเธอสัญญาแล้วเธอต้องลำ ตั้งแต่สองทุ่มอะค่ะจนถึงสี่ทุ่มครึ่ง อืม
ชั่วโมงอะลำอยู่งั้นเหรอฮะ
อยู่อย่างนั้นนะคะจนเขามีคนทำพิธีเขาเดินมาแล้วเขาเอาเหมือนน้ำมนต์ในประรำพิธีอะค่ะพรม
เหมือนเดิมเลยค่ะเป๊ะ แต่คราวนี้มันมีอาการเหนื่อยด้วยค่ะแล้วเราก็คือหันไปมองแบบเกิดอะไรขึ้นคือเรารู้แหละแต่ว่า
ถึงว่าเรามาอยู่ตรงนี้ทำยังไงแล้วเราก็หันไปสบตาพ่อค่ะซึ่งพ่อมายืนอยู่ข้างโรงครูมโนลา
แล้วพ่อก็เหมือนพูดว่า ลูกมา ร้องเป็นเด็กเลยนะคะทั้งที่เราแก่ขนาดเนี้ย พ่อแล้วก็โผล่ไปหาพ่อค่ะก็คือเดินเซไปพ่อก็รับเสร็จ แล้วเขาก็พยุงเราไปเนาะเพราะว่าเหมือนแขนขาเราอ่อนแรงพอเราไปนั่งอยู่ค่ะ เขาก็ให้ดื่มน้ำอะไรเสร็จแล้วบอกลูกจะกลับบ้านอืมลูกกลับบ้านแล้วลูกไม่เอาแล้วลูกจะกลับบ้านแล้วก็มีผ้าสีขาวอะค่ะพาดอยู่
นี่คืออะไรเขาบอกว่าถ้าเข้าโรงครูจะต้องแต่งองค์ให้ครบ เขาก็เลย ดึงบุ๋มกำลังจะดึงผ้าองค์ครูคืนให้อยู่อยู่อะค่ะ เพราะส่งน้ำมากำลังดื่มน้ำ
ในพิธีเขาบอกอะในเมื่อครูหมอทั้งหลายมาแล้วหลายปีแล้วที่เราไม่ได้มาเจอกัน
ลำลูกลำให้ลูกหลานดูอีกรอบ ปี่ที่บุ๋มเคยได้ยินนะคะ
มันดังขึ้นเอ๊เท่านั้นนะคะ
บุ๋มก็ลำไปอีกรอบนึงโดยที่แบบ
เราไม่รู้ตัว จนจบ

เพราะว่าตอนเราไม่มีแรง
แล้วพ่ออยู่อยู่เขาก็พูดมาในรถว่า
ถ้าเป็นคนอื่นพ่อคงไม่เชื่อ อืม

มีจริงนะลูก ครูหมอมโนรา อืมอืม
พิธีของการไหว้ครูมีสี่วัน

อืม แล้วจะไม่ไปแล้ว
แต่กลางคืนของวันที่สี่วันที่สามค่ะ
เขาก็จะให้บุ๋มไป
พรุ่งนี้ไปไปลาลงครูให้เรา
ก็เลยต้องตื่นเช้าบอกพ่อว่าต้องไปลา
ให้เขาว่าพ่อพ่อก็ไปด้วยอีก
คิดว่าไปถึงยกมือไหว้หนูมาลาแล้วนะคะ
แล้วก็กลับไม่ใช่ค่ะเพลงแค่ดังขึ้นอะ
หนูหลับตาแล้วหนูก็เดินลำไปเป็นองค์เล็กเป็นคนแรกแรกที่เข้าไปในโรงครัว
อืมจนกว่าจะเสร็จก็คือสิบเอ็ดโมงอืม
หนูก็เลยบอกพ่อว่าอ๋อจบแล้วก็มีคนมาบอกแค่ว่า
อันนี้เป็นมโนราเต็มตัว หนูหมายถึงยังไงคะ อืม
คือตอนนี้รู้แล้วว่ามีสายเลือดมีเชื้ออยู่ อืม
เพราะฉะนั้นต่อไปก็คือถ้าท่านจะลงผ่านร่าง อืม
ก็ลงได้ แล้วล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ อืม
มีน้องทำพิธีไหว้ครูที่บ้านแถวรามอินทาป้าป้าป้ามาหน่อยนะ
จะมีพิธีไหว้ครู ไปถึงพิธีปุ๊บเขากำลังอัญเชิญเทพอยู่
เราก็แค่ไปนั่งซึ่งเราไม่รู้จักใครในงาน
แค่พอเขาเห็นหน้าเราอะค่ะมีองค์ที่เขาทำพิธี
เขาก็พูดว่าขอเพลงมโนลาหน่อยอืม
ดนตรีมโนลาขึ้น หนูก็ออกไปลำอีกแล้วค่ะพี่แจ๊ค อืม เฮ้ย
เดี๋ยวนะเท่ากับว่าคุณบุ๋มกำลังจะบอกอย่างนี้เหรอฮะ
ว่าคุณบุ๋มรับรับมาแล้ว อืม ณตอนนี้นะคะ
รับแล้วค่ะ รับแล้วคือรับแบบรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว
ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจตอนแรก ตอนแรกไม่ตั้งใจ
ตอนแรกตอนนั้นณตอนนั้นคือเราปฏิเสธแน่นอน ไม่เอาค่ะ
แต่พอ พอถึงจังหวะหนึ่งที่เราต้องรับนอกนั้นคือเราเต็มใจรับแล้ว
เต็มใจแล้วค่ะ ต้องถามว่าทำไมถึงเต็มใจรับ อืม
คือมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายหลายอย่างอืม
อุบัติเหตุหลายหลายเรื่องอืมที่มันเกิดกับแม่ครับ
อ่าแม่แม่มอไซค์ล้ม อ๋อก็ปกติเนาะขับ อืม
ไซค์มีอุบัติเหตุอาทิตย์ถัดมาพ่อปั่นเป็นทีมจักรยาน
ปั่นจักรยานล้มอืมล้มจนต้องนอนนิ่งอยู่กับพื้นนะคะครับ
แค่หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์แล้วอาทิตย์ถัดมาหลานหลานชาย
บันไดจากชั้นสองค่ะเหมือนเดินคุยกับเพื่อน
โพกหลุดแล้วทุกอย่างก็มีเสียงมาว่าให้ได้ก็เอาคืนได้ อืม
แล้วบุ๋มก็เลยกลับไปจุดทูปที่บ้านเดิมของคุณย่าค่ะ
แล้วบุ๋มก็จุดทูปบอกว่าท่านคะหนูขอตั้งจิตบอก
หนูเป็นคนรุ่นใหม่หนูไม่เคยมีพื้นฐานรู้เรื่องมโนลาอะไรทั้งสิ้น อืม
ถ้าท่านทำแบบนี้ลูกหลานคนไหนอยากจะดูแลท่าน
ถ้าท่านเป็นบรรพบุรุษท่านอยากให้ลูกหลานดูแล

ขอให้หนูได้ดูแลในแบบของหนู

หนูอาจจะไม่ได้มีความสามารถมีพลังอะไรที่ไปต่อรองท่าน
แต่หนูขอร้องทำข้อตกลงเลยค่ะ
หนึ่งคือหนูไม่รับทรง

เพราะทุกวันนี้หนูช่วยตัวเองยังไม่ได้เลย
สองคืออย่าทำอย่างนี้กับลูกหลาน

สามคือจะให้หนูตั้งโรงครูมโนลา
ลงครูโนลาครั้งหนึ่งใช้เงินเยอะ

บางทีงานต้องมีเจ็ดวันอย่างนี้ค่ะ

แล้วทุกครั้งที่หนูรับท่านมาแล้ว

หนึ่งคือถ้าท่านอยากให้ช่วยในเหมือน

ลำถวายเทพอะไรสักอย่างของท่านได้
สองก็คือว่าไม่ทักใครสุ่มสี่สุ่มห้า

ถ้าเมื่อไหร่เปลี่ยนสรรพนามเป็นเธอ

โดนข้อหาแบบหลอกลวงประชาชน
คือช่วยช่วยตัวหนูพอ
ถ้าคนอื่นมันเยอะเกินไปอย่าไปช่วย
แล้วก็หนูจะไหว้ทุกครั้งที่หนูทำบุญ

แต่จะให้หนูแบบไปตามช่วยคน

ถ้าท่านอนุญาตเราอยู่กันได้

มันไม่มีสัญญาอะไรบ่งบอกว่าอนุญาตหรือเปล่า
แต่อย่างน้อยเราก็ได้สื่อสารไปบอกท่าน
ว่าเฮ้ยเราตั้งใจที่จะทำแบบนี้
ผมเคยได้ยินเรื่องราวลักษณะแบบนี้มา

เรื่องของมรดกทางความเชื่อและวัฒนธรรม
ที่บางครอบครัวเขาส่งต่อกัน
บางครอบครัวยึดเป็นสิ่งที่เป็นกฎเหล็กประจำบ้านเลยนะ
ว่าจะต้องมีคนรับ
มีน้องคนหนึ่งเคยโทรเข้ามาเล่า

เป็นเด็กอายุประมาณน่าจะสิบสี่สิบห้า
แล้วเด็กรุ่นใหม่เขาถูกบังคับให้รับความเชื่อทางนี้

เด็กรุ่นใหม่เขาไม่อินกับอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
ผลสุดท้ายถ้าผมจำไม่ผิดดูเหมือนว่า

เพื่อแลกเปลี่ยนกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง

คนในครอบครัวเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นมีอันเป็นไป
เหมือนกับท่านโกรธ
เหมือนกับบรรพบุรุษโกรธที่ลูกหลานไม่ยอมรับช่วงต่อ
ก็เลยสำแดงให้เห็นว่า
ถ้าไม่รับจะเป็นอย่างนี้นะจะเป็นอย่างนี้นะจะเป็นอย่างนี้นะ
แต่ผมชอบความคิดของคุณบุ๋มอย่างหนึ่งว่า

โอเคเราไม่รู้หรอกว่าท่านโอเคหรือไม่โอเค
แต่อย่างน้อยเนี่ยเราได้สื่อสารไปตรงบอกท่านว่า
ถ้าอยากให้ลูกหลานรับช่วงต่อไป

ไม่ใช่ว่าเอ๊ะอะไม่พอใจ

อันนี้ผมว่ามันเป็นความคิดที่โคตรแฟร์เลย
แล้วมันเป็นการรับที่ผมว่า

แล้วความความเชื่อของคุณบุ๋มเอง
กับอีกหลายคนที่ไปรับวัฒนธรรมพวกนี้มา
มันก็ไม่มันไม่ใช่เรื่องผิด

เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเอาความเชื่อ

แปลเปลี่ยนจากความเชื่อส่วนบุคคล

มันเป็นความเชื่อในครอบครัว

เชื่อเพื่อให้ลูกหลานอยู่ในกรอบในเกณฑ์

ใครที่เป็นคนดีอยู่ในกฎกติกา

บรรพบุรุษย่อมไม่คุ้มครอง ใช่
ทุกวันนี้โอเคกับสถานะนี้

แล้วก็แฟนบุ๋มเนอะ

แต่พอเป็นเราอะค่ะ
เราก็แบบคุยกันตรงแมนเลยว่า

แล้วเหตุการณ์มันก็ไม่ได้จบแค่นั้นค่ะ

มันบุ๋มเพิ่งออกรถป้ายแดงมาไม่ได้ไม่กี่เดือน

หนูก็อืมป้าไม่มี

ร่างใหญ่นะหัวจะติดหลังคาอยู่แล้วน่ะ
เออ บุ๋มก็เลยเหรอคือเจอทักบ่อยบ่อย
แล้วเราก็เลยมีวันหนึ่งไปซื้อกาแฟในปั๊มอะค่ะ
กำลังนั่งดูดกาแฟแล้วกำลังจะเอาแก้ววาง
หันกลับไปคือด้านหลังข้างคนนั่งอะค่ะ อืม

เห็นด้วยตาเนื้อแล้วเราก็อุทานมาเลยคือเฮ้ยแล้วก็กระโดดลงจากรถ
นะคะเพราะคิดว่าเราอะลืมล็อกประตูแล้วก็มีใครไม่รู้ขึ้นมานั่ง แล้วเด็กปั๊มก็วิ่งมาเอ้าพี่ครับมีอะไรป่ะครับเราก็หันไปหายไปแล้วค่ะ เราก็เลยแบบเออ คืออะไร ก็คิดในใจโอเคไม่
อยู่ที่วัดวันนี้แหละไม่ต้องไปไหน ผ่านไปปุ๊บได้เลิกที่บุ๋มจะต้องไปดู
พี่หมอดูประจำตัว ปีนึงจะดูครั้งหนึ่งก็ไปดูเขาบอกเออนี่
เขาไม่ได้เห็นนะคะว่าเราขับรถไปเพราะบ้านเขามีรั้วที่ปิด
เราจะจอดรถไว้ส่วนข้างนอก นี่พอดูดูนี่แกได้ของแล้วนี่
ของอะไรพี่ติ๋มไม่บ้านก็รถอะครูหมอนมโนลาให้อืม
เราก็ได้แบบเหลือกตามองบนนะคะ คุมหอมโนราให้อะไรไปดาวเองเนี่ย
เอาคันเก่าไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยเขาให้รถคันนี้เขาเลือก
อืม ฉันเลือกอ๋อเหรออืมแล้วก็ไม่เห็นได้เลยจะได้ตังค์สิ
ต้องได้ตังค์แล้วไปซื้ออันนั้นถึงจะเรียกว่าให้ แต่ท่านไปในรถตลอดเลยนะ อืม
อืมเป็นผู้ชาย เออหนูเห็นหนูเคยเห็นแล้วบอกว่าแล้วทำไมไม่ใส่ชุดมโนลา
เขาไม่จำเป็นต้องใส่ชุดมโนราตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง อยู่ที่ว่าเขาจะไปในแบบไหน
เพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยว่ารถคันนี้ท่านไปด้วยตลอดอืมอย่างวันนี้ที่มาที่นี่ก็มาด้วย
ตอนนั้นที่ท่านเชิญท่านลงไปไม่ได้ลงใช่ไหม นึกว่าเชิญท่านลงไปแล้วท่านลง ไม่ลงค่ะ
หนูไปบอกหลวงพี่ที่วัดด้วยนะคะหลวงพี่คะมีคนอยู่ในรถหนูหนูชวนมาอยู่วัดกับหลวงพี่
ภาระพระอีกเนี่ยภาระหลวงพี่ หลวงพี่หันไปมองคันไหนอะโยมคันนั้นค่ะหลวงพี่
แต่หนูเชิญเขามาอยู่เป็นเพื่อนหลวงพี่ที่วัดหลวงพี่ก็ หลวงพี่เลิกลักแล้วหนึ่ง
จริงแล้วเวลาคนเราคิดอะไรไม่ออกจริงนะเวลาเจอของแบบของไม่ดี
ของที่ไปบูชามาแล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะบูชารู้สึกว่าผีตามมายังไงก็ไม่รู้
ส่วนมากจะนึกถึงพระ พระกับวัดเข้าขับรถเข้าไปในวัด พระกับวัดค่ะ
บอกหลวงพี่ว่าเนี่ยมีคนตามมีอะไรบางสิ่งบางอย่างฝากไว้หน่อย
ถามหลวงพี่ถามหลวงพ่อสักคำกันไหม ว่าท่านเนี่ยอยากรับฝากหรือเปล่า ไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถาม เออเวลา คนเราทั่วไปนะเวลาแบบอยากทำบุญหรือว่าเวลาปกติไม่คิดถึงวัด
แต่เวลาเจอเรื่องแบบ โอ้โหเจอผีตามคิดถึงวัด เพราะฉะนั้นนะการทำบุญเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน
นอกเรื่องนอกเรื่องคุณผู้ชมว่าแต่อยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณบุ๋มเล่าอะครับผมว่า มันไม่ผิดเลย
มันเป็นความเชื่อที่ มันเป็นวัฒนธรรมความเชื่อที่คงกันไว้เถอะ ดีกว่าปล่อยให้วัฒนธรรมความเชื่อเหล่านี้มันหายไป
เพราะความเชื่อที่คุณบุ๋มเชื่อหรือแม้กระทั่งหลายครอบครัวที่เชื่อไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน

นี่คือเรื่องราวของครูหมอมโนราสายเลือดมโนราทุกวันนี้ถ้ามีสติแบบปกติรำไม่เป็น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ท่านมา รำเป็น

ไม่เคยเรียนลำมโนรามาก่อนเขาบอกว่าลำมโนราต้องตัวอ่อนมากนะ

ปกติอะค่ะคนที่เขาเรียกลำมโนลามือเขาจะงอได้

เขาจะให้ดัดมือในกะลามะพร้าว

ใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณของแต่ละคน
เพราะเรื่องพวกนี้อย่างที่บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง
แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่

เป็นความเชื่อที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
คุณบุ๋มไม่ได้ไปเปิดสำนักใช่คุณบุ๋มไม่ได้แบบเฮ้ยเป็นร่างทรงแล้ว
มาเดี๋ยวฉันช่วยฉันดูอะไรให้เอาสตุ้งสตางค์มาแลกกัน

เพราะฉะนั้นเก็บวัฒนธรรมแบบนี้เอาไว้เก็บความเชื่อเหล่านี้เอาไว้
ผมเชื่อว่าทุกภาคบางครอบครัว มีความเชื่อที่แตกต่างกันไป
คุณบุ๋มไม่ใช่ครอบครัวแรกที่มีความเชื่อเกี่ยวกับมโนรามีหลายครอบครัว
แล้วก็ใครที่นับถือความเชื่อเหล่านั้น
ก็เห็นมีแต่สิ่งดีเพราะทุกคนอยู่ในในศีลในธรรมใช่
ไม่ไปทำร้ายใครไม่ไปเบียดเบียนใครถูกไหม เออถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากครับที่มาเล่าเรื่องนี้
ให้พวกเราได้ฟังกันเรื่องของสายเลือดมโนรา ขอบคุณมากๆครับ ค่ะ ยินดีค่ะ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจา
คนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
วันนี้เขามีประสบการณ์มาฝากคุณผู้ชมด้วย
จะเป็นใครมาสวัสดีทักทายเขากันเลยครับ
ยินดีต้อนรับคุณอวนครับสวัสดีครับคุณอวน

ติเราก็จะคุยกันผ่านทางเสียง ตื่นเต้นไหม สบาย สบาย สูดลมหายใจลึกๆคิดว่าเราคุ้นกันละเพื่อนกันพี่กันน้องกัน ใช่ค่ะตื่นเต้นมาก สบายสบาย
แล้ววันนี้มาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง

เรื่องนี้ก็สิบ สิบเจ็ดปีได้

นั่นเป็นการบ่งบอกได้ว่าคุณอวนเชื่อว่าโลกนี้มีผี

เรื่องนี้ด้วยแล้วก็เรื่องที่แบบผ่านๆมาทั้งคนรอบตัวแล้วก็ตัวเอง
วันนี้มาพร้อมกับเรื่องของจิตติดพันธ

ต้องเล่าให้พวกเราฟังนะฮะว่าเรื่องราวของคุณอวนเรื่องนี้เป็นยังไง

เรื่องนี้เนี่ยมันผ่านมาสิบกว่าปีเนาะ ครับ
ด้วยความว่า ล่าสุดเนี่ยได้ไปพูดคุยกับเพื่อนๆ ครับ
คือกลุ่มอวนเนี่ยจะชอบคุยกันเรื่องผีอยู่แล้วแลกเปลี่ยนประสบการณ์
เรื่อง ผีอย่างเดียว จะไปนัด เลย เออเออ
พอล่าสุดเนี่ยก็เลยได้มาคุยกันเพื่อนก็เลยพูดขึ้นมาบอกว่า
เฮ้ย อวนจำเรื่องยายได้ไหม อืม
ก็เลยเรื่องไหนวะ พอมานั่งนึกถึงก็เลยย้อนกลับมา อืม

ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ย เอ่อช่วงนั้นเนี่ยอวนอะเปิดร้านเหล้า ครับ
เป็นร้านอาหารกึ่งร้านเหล้าเนี่ยแหละทำร่วมกับเพื่อน สนิทประมาณสี่คน ครับ
และส่วนใหญ่เนี่ยอวนจะไปใช้ชีวิตเนาะ อารมณ์มันร้านเหล้าอะปิดเช้าแทบไม่ได้กลับบ้าน
บ้านอวนเนี่ยจะอยู่อีกจังหวัดหนึ่งใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละ
ก็จะนอนอยู่แถวแถวร้านสุดท้ายแล้วอ้วนก็เลือกที่จะไปนอนบ้านเพื่อนคนหนึ่ง
ที่เป็นหุ้นส่วนกันอยู่เนี่ยนะคะเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ที่อยู่ด้วยกัน
แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่แล้ว นะก็ช่วงนั้นเนี่ย ก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย อืม
มีช่วงหนึ่งค่ะ บ้านเขาเนี่ยจะอยู่กันทั้งหมดอะจริงๆหลักๆแล้วคือสองคน ครับ
รวมเพื่อนด้วยก็เป็นสามก็จะมีแค่แม่เขายายเขาแล้วก็ตัวเขา
แต่ช่วงที่หนูทำร้านกันเนี่ยพวกหนูก็เข้ามาอยู่ด้วยกันสี่ห้าคน
บ้านก็ดูคึกคื้น มีชีวิตชีวาเนาะ แต่สิ่งที่เราเจอเนี่ยคือยายเขาเนี่ย ครับ
เป็นคนแบบ ตอนนั้นที่แกยังมีชีวิตอยู่อะก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว
ถือว่าเป็นคนแก่ที่แบบ มีแบบทรงอะ
คือจะเป็นคนดุก็ไม่เชิงแต่ก็คือดุนั่นแหละ
แต่ก็คือ แกอย่างนี้อย่างหนึ่งแกเหมือนเป็นกึ่งอำมพลึกค่ะพี่แจ๊ค
เดินไม่ได้แต่พยายามแท็ดหรืออะไรต่างเนี้ยได้
แกจะพูดไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยชัด พูดไม่ค่อยเก่ง ครับ ครับ
เหมือนหลักๆแล้วอะสิ่งที่แกจะพูดกับพวกหนูอะคือด่า
จะใช้หรืออะไรอย่างเงี้ย น้อยคำที่จะพูดออกมาเป็นคำ
พวกหนูก็จะอ่ายายมาแล้วยายของขึ้นแล้ว
ก็จะไม่ได้ค่อยมีใครไปยุ่งกับแกเท่าไหร่

ด้วยความว่าโลกของแกคนแก่เนอะ

เพื่อนบางคนอะตอนที่เราเปิดร้านด้วย

เมื่อเราเราอยู่อะช่วงกลางวันเราก็อยู่ดูแลยายให้

หลักๆแล้วก็จะเป็นหนูเนี่ยที่ดูแลแก ครับ

เราก็ทำอะไรกันไปเรื่อยนี่แหละ

หนูให้เขาชื่อว่าคุณเอแล้วกันนะ

เอ้ย ช่วงชีวิตอะมันถึงเวลาแล้วอะ

แต่แม่เขานับถือศาสนาอื่น

และตัวเขาเองพ่อแม่เขาแยกทางกัน

ยายก็คือโอเคมากเลย

เออถ้าเธอลางานได้เธอก็ลองดูนะ

พอช่วงนั้นเราก็ประมาณยี่สิบต้นๆ
มันก็คือวัยที่เราควรจะได้บวชแหละ

พูดน้อยได้ได้แต่แค่สั่งนิดหน่อยอะ

ตั้งแต่แกรู้ว่าหลานแกจะบวช

สุขภาพดีขึ้นอารมณ์ดีขึ้น

ที่พยายามเขาอยากจะช่วยตัวเอง

จนช่วงนั้นเนี่ยเพื่อนก็จะเริ่มมาบ้านกันเยอะขึ้น
เพราะว่าเราจะมาช่วยกันเรื่องงานบวช ครับ

จนพระท่านอะ

รู้สึกว่าเลิกมันจะได้แค่สิบห้าวัน ครับ

พ่อบอกว่าโอเคพ่อดูมาเลิกศึก

วันนั้นเป็นวันศุกร์เขา
เพื่อนหนูก็ไปปรึกษาพระอาจารย์ที่วัดว่า

ยังไม่ถึงเวลา แกต้องสึกวันจันทร์ อืม อืม

เพื่อให้ไปศึกตามฤกษ์ที่พระอาจารย์ท่านบอกวัน จันทร์ เออ เออ เออเออ

ก็ถือว่าเป็นเลิกของเขา ครับ

แล้วก็ช่วยกันทำกับคมกับข้าวใส่บาตร
เราก็เลยพูดกับพระบอกว่า

พระไม่ได้มาฉันเพล
ที่บ้านไหมฉันเพลที่บ้านบ้างไหม

จะได้แค่ใส่บาทหลานช่วงเช้าเท่านั้นเอง

งั้นขอเป็น
มาวันอาทิตย์ละกัน อืม

วันนั้นเพื่อนๆก็มากันเยอะเลยค่ะ

ไอ้ย่อง ไอ้คนเนี้ย

จะชอบเห็นอะไรแปลกๆตลอดเวลานะแต่อยู่

รอพระมามันเดินวุ่นวายทั้งวัน

เขามีชุดใหม่ๆให้ยายใส่บ้างเปล่าวะ อืม

ไม่รู้อะต้องถามแก

แกมีชุดไหม เราก็บอกมึงเป็นอะไรวะเนี่ย

อยากให้แกใส่ชุดใหม่ๆวันนี้หลานอุตส่าห์มาบ้าน อื

เสื้อตัวนี้แกไม่ค่อยได้ใส่เหมือนเมื่อก่อนไปวัด
อะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนจัดแจงให้ยาย

จะจะเขาเรียกอะไรนะกรวดน้ำ ให้พร แต่ว่าเป็นพระใหม่อืม อืม
ยังสวดไม่ค่อยเป็นอืมเพื่อนไอ้ย่องเนี่ยแหละยื่นสมุดให้อืม
พระไม่ต้องกลัวสมุดมีสวดเลย จะได้รับพรกันหมด อืม อืม
พระท่านก็อ๋อเออเออก็ได้ก็ได้
ก็เปิดหนังสือเนี่ยกำลังสวดอยู่ตัวอวนเองเนี่ย คือเรียกได้ว่าลักษณะบ้านนะคะ
บ้านบ้านที่ไปอยู่เนี่ยเป็นบ้านไม้สองชั้น บ้านไม้สัก อืม อืม
อารมณ์คือบ้านน่ากลัวอยู่แล้วอะแต่เราไปอยู่จนเรามันไม่ได้กลัวเนาะ
แล้วเตียงที่ยายแกจะนอนอยู่ประจำเนี่ยจะเป็นเตียงไม้เรียบโบราณโบราณอะ
วันนั้นอะแกก็นอนอยู่เห็นหลานแล้วแหละแต่ลุกมาไม่ได้
อยู่ดีวันนั้นก็คืออาการคือนอนเฉย หนูเนี่ยเป็นคนนั่งพื้นและหลังติดเตียงยาย
ครับ พระท่านก็ให้พรหนูก็ยกมือไหว้ ให้เพื่อนด้านหน้าก็กระกวดน้ำ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บสักพักเสียงยายอะค่ะ เฮ้ย เออ สองที
แล้วก็ฮึบไปเลยเพื่อนหนูอะไอ้ย่องมันเห็นมันบอกมึง
ยายไม่ไม่ให้หายใจแล้ว ตกใจพอวิ่งมันก็วิ่งมาดูเนอะ อืม
แต่ตอนนั้นน่ะหนูนั่งอยู่กับเตียงเลย แต่คือเราก็ทำอะไรไม่ถูกอะครับ
เพื่อนมันก็มาจับชีพจรมึงยายไม่หายใจ และตัวแกก็ค่อยๆแบบ อืม
แข็งอะค่ะ พระก็คือน้ำตาไหลเลยแหละ ครับ
ก็มือสั่นทำอะไรไม่ถูกสุดท้ายก็คือโทรหาโรงพยาบาล ครับ
มาก็ไม่ได้ทันปั๊มหัวใจอะไรทั้งสิ้นแก ไปอย่างสงบ อืมอืม
ก็มาพระท่านนะวันนั้นเรียกได้ว่าแกอุ้มยายนะ ครับ
ด้วยความรักอะทั้งจีวอนเลยอุ้มยายตัวเองขึ้นรถโรงพยาบาล
ก็รถโรงพยาบาลไปสรุปก็คือยายเสียชีวิต ครับ
พวกหนูก็บรรยากาศก็คือเงียบเลย เพื่อนก็เลยบอกโอ เคพระกลับกลับวัดก่อน โ ห อืม
สรุปพอกลับไปปุ๊บ วันรุ่งขึ้นก็ได้เลิกศึกพอดี
ท่านก็เสียใจมากอะเพื่อนหนู อะไอ้คุณ เอเนี่ยเสียใจมาก อืม อืม
ทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่ว่า ยายไปแล้วอะ เหมือนว่ายายคงรอแหละ
เราให้หลานบวชจากอาการที่แย่ๆก่อนบวชคือดีมาก
และในสิบห้าวันนี้ยายก็คืออาการทรงๆ
จนมันผ่านไปแต่ช่วงนั้นเนี่ยด้วยความว่าเขาไม่มีใคร
พวกหนูก็เลยต้องช่วยงานศพ ครับก็ยายเป็นพุทธเนอะ
ก็จัดทำประเพณีไปวัดก็วัดที่พระท่านบวชนั่นแหละ อืม
ก็เรียกได้ว่า คืนแรก พวกหนูอะ บอกกันว่า
บรรยากาศบ้านมันแปลกๆว่ะ
มันเงียบเหงามันน่ากลัวและที่สำคัญยายตายตรงเตียงเนี้ย อ่า
ก็เลยพูดกันว่าเออนอนด้วยกันไหม ยังไงก็ต้องอยู่ช่วยกันอะ
ก็เลยบอกเออก็นอนกลางกลางบ้านนี่แหละ วันนั้นน่ะมีหนูเป็นผู้หญิงคนเดียว
ที่เหลือจะเป็นเพื่อนผู้ชายที่มาช่วยในงาน อ่า
พอวันนั้นเนี่ยหนูนอนกันอยู่ ทุกคนมันเริ่มแล้ว
ไม่มีใครหยิบโทรศัพท์หรืออะไรใดทั้งสิ้น เสียงอะมันเงียบ
อยู่ดีดีเราก็ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะ อ่า
เสียงเหมือนคนพยายามเหมือนหยิบของหัวเตียงอะหยิบถุงขยับถุงอะไร
ถุงพลาสติกเออ ใช่หนูก็มองล็อกแรกแล้วเพื่อนหนูไอ้ย่องอะตัวดีเลย อืม
จิ้งจกหนู อ่านอน
พอเช้ามาก็เลยมาคุยกันว่าเฮ้ยเมื่อคืนเสียงอะไรวะ

ปกติเวลายายอยู่อะแกจะหยิบอะไรอะ
แม่เขาจะวางของไว้ที่หัวเตียง
มันจะมีโต๊ะไม้อยู่โต๊ะหนึ่งวางของใส่ถาดไว้

เวลาถ้าไม่มีใครแกจะเอื้อมมืออย่างนี้พี่แจ๊ค

และเสียงเมื่อคืนมันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังควานหาของ
แต่พอตื่นมาเราก็มาสังเกตว่า

คือแม่เขาเก็บไปหมดแล้วเพราะยายเสีย
ก็มองหน้ากันบอกเออแกคงยังไม่รู้ตัว
เพื่อนหนูพูดนะ หนูก็เออไม่มีอะไรหรอก
จนวันนั้นเราก็ช่วยเรื่องงานศพอะไรกันไปเสร็จ
กลับมา อีกคืนนึง
คืนนั้นไม่เจออะไรค่ะแต่ตอนกลางวัน

กลิ่นมันยังมีนั่นนี่นี่นั่นในบ้านนะ
อะไรต่างต่างเออ
คุยเกี่ยวกับเรื่องยายอะไรสักอย่างกันนี่แหละ

แต่ตู้เนี่ยเขาไม่ได้วางแพมเพิร์ตไว้หมินนะ

ยายคือเราไม่ได้นินทาแก
คือพูดแค่เรื่องงานแกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ

คืนวันที่สองผ่านไปวันที่สาม
คืนนั้นกลับมาถึงมันเป็นคืนสุดท้า

พอกลับมาถึงเราก็เลยพูดกันว่า

คึกคื้นแต่รู้สึกว่าเสียงดังเลยแหละ

แต่คราวนี้ตกมาจากในห้องโค้มข้ามโค้มข้ามเลย

ใช่ของตกแล้วตกคราวนี้ตกมาจากในห้อง

แล้วตรงนี้จะเป็นร้านที่พวกหนูนั่งแล้วก็นอนกัน

ก็มองหน้ากันบอกว่าเออจบเถอะวันนี้

ทุกคนก็แยกย้ายทิ้งให้พวกหนูก็อยู่กันแค่สี่คน

แม้แต่ตัวหลานเขาเองเนี่ยที่เพิ่งจะสึกมาเป็นทิศเนี่ย

ก็ได้แต่มองหน้ากันว่าเออช่างมันเถอะ
จนพอเริ่มดึกเออมึงนอนเถอะ
อยู่ดีมันก็พูดบอกว่า มึงแต่มันร้อนว่ะ

เดี๋ยวเข้าไปเก็บของที่มันล่วงมา
ไปนอนกันสี่คนอะไม่มีอะไรหรอก

พอผ่านมาหลายวันยายแสดงอิทธิฤทธิ์
คือเรากลัวไม่ได้มาเป็นตัวเป็นตน

อะเอางี้ละกันเปิดแอร์
แล้วก็พัดลมอะเป่าออกมาเดี๋ยวมันก็เย็น อืม
ก็เปิดประตูห้องไว้ นอน
ยังไม่ทันจะได้หลับตาเลยค่ะ
ประตูปิดดังโค้มสายพัดลมกระเด็นเลยนะคะพี่แจ๊ค
แล้วห้องแกไม่มีหน้าต่างไม่มีทางที่ประตู

เหมือนมีคนตั้งใจจับบานประตู
แล้วมันไม่ได้ปิดแค่นี้นะปิดโค้มแล้วสายพัดลมเนี่ยกระเด็นเลย
มองหน้ากันแล้วอยู่ไม่ไหวว่ะ
เอาไงดีวะต่างคนต่างกลับบ้านไหม
ไอ้ตัวเพื่อนที่เป็นทิศเนี่ย ไม่เอาพวกมึงอย่าทิ้งกู ครับ

ไอ้คุณ ถ้าเพื่อนกลับอยู่คนเดียว

แม่เขานับถือศาสนาอื่นเขาจะไม่ไม่มี

ก็คือปล่อยให้พวกหนูจัดการกันเอง
หนูก็บอกว่าเออคืนนี้กูบอกเลยแยกย้ายเถอะ ครับ
กลับบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเผาอะเดี๋ยวมาช่วยงานแล้วกัน

ด้วยความว่าหนูอะไปยกมือสัญญากับแกไว้ว่า
หนูอะตั้งใจจะจัดดอกไม้ให้นะ ครับ
จัดที่เมนให้หนูจะทำเองกับมือ
หนูจะทำให้ยายเป็นครั้งสุดท้าย อืม

วันนั้นมันก็ยุ่งมากเลยพี่แจ๊ค
ได้ เอ่อเวลาชาปนกิจศพรู้สึกจะห้าโมงเย็น ครับ
ยุ่งไปยุ่งมาอยู่ดีน้าค่ะ
ที่เป็นน้องแม่เขาก็มาช่วย
เขาก็บอกว่าเออน้องอ้วนว่างไหมไปบ้านเป็นเพื่อนหน่อย

หนูก็บอกแม่จะไปทำอะไรเออน่ะแม่จะไปบ้านแป๊บหนึ่ง
ไปถึงแกก็ไปกันสองคนนะ

แกก็ไปเอาขันเนี่ยไปวางอยู่กลางบ้าน

แกบอกว่าแกอยากรู้ว่าแม่แกกลับมาบ้านไหม
หนูก็ยังคิดว่าแม่แม่ไม่ได้อยู่บ้านนี้

คนที่อยู่คือคือแม่ใหญ่อะคนโต

เสร็จปุ๊บแล้วมันเกิดมีรอยเท้าขึ้นมา

แล้วพวกหนูอะก็ ยังอยู่ วนเวียนกันอยู่ เออเออ
เพราะยังเรายังทำธุรกิจอยู่ด้วยกันตอนนั้นอะ
ก็เลยพูดแม่บอกว่าฉันอยากรู้อะ
ฉันฉันอยากรู้ว่าแม่ฉันจะกลับมาไหม ครับ

เขาก็บอกไปไปให้มาเป็นเพื่อนแค่นี้แหละ

หนูก็ทำอะไรเสร็จจนกลับมา
ก็เป็นกลุ่มแรกที่มาถึงบ้านนั่นแหละ
พี่แจ๊คมีรอยจริง
และสาบานเลยว่าคนสุดท้ายที่ออกจากบ้านคือหนู

นอกจากคนในบ้านแล้วคนในบ้านก็ยืนยันว่าไม่ได้มีใครเข้ามา

แต่สิ่งที่เจอทุกคนก็ไปยืนดู

คือในรอยแป้งอะค่ะมันเป็นรอยขดไปขดมา

นึกถึงคนที่แบบโทษนะเดินไม่ได้
แล้วพยายามลากตัวเองไปกับพื้นอย่างนั้นป่ะ
เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆไอ้ย่องเนี่ยตัวดี อยู่ดีมันก็ลงไปทำกิจกรรมของมันสักพัก เออ เออ
มันก็ตะโกนเรียกไอ้อ้วน มานี่ดิ อะไรมึง เรายังตื่นเต้นกับรอยอยู่เนาะ เออ เออ
ก็เลยบอกว่าอะไรวะ มึง รถเข็นยายปะ เออวีลแชร์ค่ะ มึงว่ารอยที่เห็นอะล้อวีลแชร์ปะวะ อืม ครับ
พี่แจ๊คหนูก็ก้มลงไปดู เออเออผมไม่รู้มีวีลแชร์อ๋อเหรอ เออวีลแชร์ก็วางอยู่อย่างเดิม
ไม่มีใครเก็บกางไว้อยู่ข้างล่างบ้านนั่นแหละ เออหนูก้มลงเลย มีรอยเปื้อนแป้ง
เฮ้ยมึง เหมือนรอยเดียวกันเลยว่ะหนูให้เพื่อนยกล้อเลยเพราะหนูคิดว่าใครอุตริมาเอาล้อไปเข็นหรือเปล่า
ไม่มีรอยแป้งพี่แจ๊ค แต่ล้ออะลายเดียวกันกับที่เป็นรอยแป้ง
พอหนูขึ้นมาบอกว่าหนูรู้แล้วแหละ เป็นรอยรถเข็นของยายแต่ไม่รู้ว่ายายมาด้วยวิธีไหน
ทุกคนก็โอเคส่วนแม่ที่เป็นแม่แม่รองอะค่ะเป็นน้า
แกก็บอกรู้แล้วแหละแม่กลับบ้าน
ก็พูดขึ้นมาบอกว่าแกห่วงบ้านมากนะ อื
บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่แกกับตาสร้างขึ้นมา
เมื่อก่อนแกเป็นนักฉายหนังไงคะ อืม
สร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงไม้ สักแผ่นใหญ่ๆอะบ้านเขาอะ ครับครับ
เขาห่วงบ้านมากยังไงแม่ก็กลับบ้านเขาสบายใจแล้ว
เขาพูดแค่นี้ทิ้งท้ายให้พวกหนู พวก อ่า แต่แม่สบายใจคนเดียว ไง
พวกหนูก็มองหน้ากันล็อกแรก มึงเอาไงวะ อันดับแรกเก็บกวาด เออ
แล้วก็ได้แต่บอกว่ายายถ้ายายกลับมายายก็ใช้ชีวิตของยายปกติ
แต่ว่าไม่ต้องมายุ่งหรือว่ามาอะไรกับพวกหนูนะ
หรือว่าจะมีอะไรก็มาเข้าฝันหรือว่าไปหาหลานยายเลยก็ได้
แต่ละไอ้ตัวไอ้ตัวไอเอเนี่ยมันก็พูดว่าแต่แกสนิทสุดนะ

ระวังแล้วกันยายจะมาหาพูดกับหนูอย่างนี้

หนูก็ เออ มาก็มาวะเอาไงดีก็จบเรื่องนี้ไปพี่แจ๊ค
สักอาทิตย์หนึ่ง เรียกได้ว่าช่วงนั้นมันมีเสียงโคมคามอะ เป็นระยะอืม
ที่หนูยังสัมผัสได้แต่ผ่านมาอาทิตย์นึงเนี่ยหนูไม่สบายพี่แจ๊ค
กลางวันเนี่ยหนูตื่นไม่ไหวเลย แล้วพอดีแม่หนูอะมาหาหนู
บอกว่าเป็นยังไงเขาด้วยความรักลูกแล้วลูกไม่ได้กลับบ้านนะนะอยู่ดูแลร้าน
หนูก็บอกว่าวันนี้น่าจะเข้าร้านไม่ไหวไปตลาดก็ไม่ไหวหนูเป็นไข้แม่
เดี๋ยวคงนอนอยู่ที่บ้านบ้านเพื่อนนี่แหละ ถ้าแม่จะมาก็มาแล้วกันหนูไม่ได้ล็อกประตูบ้าน ครับ
สรุปหนูหลับไปนี่แหละพี่แจ๊คแม่หนูมา หนูเห็นแล้วแหละหนูลืมตามาดู อืม
แม่ แกก็เดินมาห่มผ้าให้หนู ตัวร้อนจีเลยนะ
หนูก็บอกว่าไม่ไหวอะขอนอนก่อนเดี๋ยวเย็นค่อยว่ากัน
แม่หนูก็ จังหวะนั้นอะเรื่องนี้ที่หนูมารู้เพราะว่าหนูบอกว่าหนูจะมาเล่าในรายการพี่แจ็คเนี่ยแหละ ครับ
แล้วแม่ก็เลยเพิ่งมาบอกว่าจะไปเล่าเรื่องยายเหรอ ฉันจะเล่าให้ฟัง
วันที่แกไม่สบาย ฉันน่ะไปบ้าน ฉันเดินมาถึงนะ วันที่มาห่มผ้าให้ เออ
ฉันเจอยายอะนอนอยู่บนเตียง ฉันน่ะยกมือไหว้แล้วคุณพี่หวัดดี แม่หนูเรียกอย่างนี้นะ เออ เออ
แต่แม่หนูเขามีคนเจอผีและเจอจังตลอด แต่เขาบอกว่าเขาก็แค่คิดว่าเขาก็คงยังอยู่ในที่ของเขา ครับ
แกก็ไม่ได้สนใจอะไร แกเดินมาแกเห็นแกยกมือไหว้แกก็เดินมานั่ง
เพื่อมานั่งมานั่งเพื่อแค่แค่นั่งนะว่าดูลูกอะ แล้วพักยายถีบ แม่บอกโอ๊ย ที่นั่งแค่นี้ยังหวง ครับ
ฉันบอกแล้วว่าฉันมามาไม่ได้มาทำอะไรฉันมาดูลูกฉันเฉย
แม่หนูก็เลยเดินย้ายไปนั่งเก้าอี้อีกตัวหนึ่งที่อยู่ริมหน้าต่าง ก็จะเป็นช่วงระหว่างหัวนอนยายนั่นแหละ ครับเออ
แม่บอกว่าอยู่ดีเขานอนเนี่ยแล้วเขาก็ทำตาอย่างเงี้ยแล้วก็เหลือกใส่แม่ด้วยความโกรธ
แล้วก็ทำปากแบบ คนที่ไม่มีฟันปลอมอะแล้วก็บดฟันบดเหงือกอะทำปากงุบงิบใส่แม่อะ
แต่ไม่มีเสียงออกมานะ แล้วแม่ก็เลยบอกว่า คุณพี่ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้มาทำอะไร อืม
จะมามองหน้ากันแบบนี้ทำตาถล่นทะลักแบบนี้ไม่ได้นะ
แม่หนูก็กลัวนะพี่แจ๊คสักพักแกก็ลุกขึ้นมาแล้วแกก็มานั่งอยู่ที่เตียงแก
แล้วก็แกว่งขาไปแกว่งขามาให้แม่ดูอย่างนั้นแม่บอกว่าเออ ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ลูกก็หลับตาหลับไปแล้วแกก็เลยลุกไปข้างหลังบ้านเอาผ้าไปชุบน้ำ ครับ
พอเดินกลับมาหายไปแล้วอืมแม่แม่ก็ได้แต่บอกว่าเนี่ยฉันเจอ
และหลายครั้งที่เวลาฉันเข้าบ้านเธอเขาก็จะมายืนต้อนรับตลอด เข้าบ้านในเออะ อืม ครับ
ก็บอกว่ามาทุกครั้งอะไม่เคยจะมาเอาอะไร สมบงสมบัติอะก็ไม่มีใครจะมาเอาของพี่ไปหรอก อืม ครับ
พี่แจ๊คจนสุดท้ายอะพอยายเสียไปอะ กิจการร้านหนูอะด้วยความว่า มันอยู่ในช่วงปีน้ำท่วม อื
หนูก็ปิดตัวลง ฝืนกันไม่ไหว ก็ต่างคนต่างแยกย้าย จนตอนหลังเนี่ยหนูมารู้อีกที ครับ
บ้าน พี่น้องเขาแม่แม่ขาย ยายไม่อยู่และ อยู่กันไม่ได้ ไม่ว่าน้าจะเข้ามาอยู่คนไหนอะไรต่างอืม อืม
ยายเล่นงานหมด เพราะเหมือนยายแกคงรู้ว่าลูกหลานอะจะขายบ้าน
จะมาเอาเปรียบเรื่องบ้านเพราะแกบอกตลอดเลยว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่แกรักมาก
แกคือผูกพันแกไม่ไปไหน แล้วทุกคนเจอจนสุดท้ายแม่ก็ยอมขาย อืม
ปัจจุบันนี้หนูเคยวนเข้าไปดูนะด้วยความอารมณ์มันเป็นบ้านไม้สักพี่แจ๊ค
เรานึกถึงภาพบรรยากาศ ที่มัน น่ากลัวน่ากลัวนะ ไม่มีแล้วพี่แจ๊ค ยังอยู่เหรอ
หมายถึงว่าตัวบ้านยังเป็นปกติเหมือนเดิม
คือตอนนี้ เขาขายแล้วเขาก็มีแค่ที่แล้วก็ปลูกเป็นตึกขึ้นมา
แต่ก็ไม่เคยได้ไปถามคนแถวนั้นว่าได้เจออะไร แต่แม่หนูอะก็เลยทิ้งท้ายไว้ประมาณว่า เขาไม่ไปไหนหรอก
เพราะเขาห่วง เขาห่วงมากที่ตรงนั้น เหมือนจิตนะคะจิตที่มันยังผูกพันอยู่กับตรงนั้น ครับ ยังติดพันอยู่กับสถานที่
มันคือน้ำพักน้ำแรงของเขาไงมันคือทั้งชีวิตของเขา ทำงานมาทั้งชีวิตเพื่อเก็บเงินใช่
เก็บเงินแล้วซื้อบ้านแล้วส่วนมากคนแก่เป็นอย่างนี้จริงจะหวง
หวงอะไรก็แล้วแต่ที่ตัวเองสร้างขึ้นมากับมือเพราะเขาคิดว่าสิ่งสิ่งนี้มันหามาด้วยความยากลำบาก
แล้วอยากให้ตกทอดไปสู่ลูกหลานก็อยู่ที่ลูกหลานแล้วล่ะ ว่าจะรับช่วงต่อหรือเปล่า ใช่
บางคนไม่เอา ผมว่าแกก็คงน้อยใจคงโกรธแหละ
บางคนอาจจะโอเคดูแลรับรักษาไว้อนุรักษ์เอาไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้คิดถึงแก อืม
โหเรื่องนี้แบบยายดุจริงนะดุ อยู่ดุตอนมีชีวิตอยู่ก็ดุ

ยิ่งมารับรู้ว่าลูกหลานบางคนคือ

ยิ่งรับรู้ได้แกยิ่งดุเข้าไปใหญ่

ทั้งหมดเลยในห่วงเวลานั้นคุณอวนครับ

จนทุกสิ่งทุกอย่างมันเบาลงเนี่ย

ที่มีการเจอมีการเห็นคุณยายอยู่อย่างนี้สองปี

เรียกได้ว่าถ้าถ้าวนยังอยู่ตรงนั้นอยู่

แต่เราก็ค่อยๆออกมาด้วยว่าเรา

ทั้งมียืนมอง ทั้งเสียงโคมคาม อืม
แล้วเตียงแกเนี่ยใครมาวางอะไรไม่ได้

แล้วบ้านบ้านไม้พี่แจ๊คเสียงมันดัง

ก็ได้แต่มองว่าก็แม่จะอยู่ก็อยู่ไป

สุดท้ายที่แกได้รับพรจากหลานแกแล้วแกก็ไป

กำลังนอนรับพรอยู่ปกตินี่แหละ

ก็คิดว่าทุกวันนี้แกก็คงไป

สิ่งที่คนแก่ส่วนมากต้องการ

เพื่อที่จะไปสู่ในพบภูมิที่ดี

ตามความเชื่อที่ถูกสืบทอดกันมา
ค่ะและนี่คือเรื่องราวของคุณอวนนะ

ขอบคุณค่ะ ที่วันนี้มาแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนสถานีผีดุของเรา ค่ะ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจาก
คนเห็นผี โดยแจ็ควั
คนฝึกใจดี และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องที่ออฟฟิศวิญญาณร้องไห้
แต่วันนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวครับวันนี้เขามากันสองคนด้วยกัน
ยินดีต้อนรับคุณเจครับสวัสดีครับคุณเจครับ

อันนี้หนึ่งคน และนี่อีกหนึ่งคน ใช่ค่ะ

น่ารักจังเลยผมพยายามอยู่นะ

ยินดีด้วยจริง นะฮะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
วันนี้แน่นอนว่ามานั่งอยู่ในสถานีผีดุของเรา

ถ้าผมมีความเชื่อให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
กับคำถามที่ว่าโลกนี้เชื่อเรื่องผีหรือเปล่า

จะให้สัก เก้าสิบแปด เหลือไว้สอง

เดี๋ยวคนจะหาว่าแบบสุดโต่งเกินไป

เชื่อแน่นอนว่าโลกนี้มีผีพูดอย่างนั้นเถอะ

เพราะว่าจากประสบการณ์จากเรื่องเล่าต่าง

แล้ววันนี้คุณเจมาพร้อมกับเรื่องเล่า
ที่เกิดขึ้นในสายงานอาชีพของตัวเอง

ต้องมาคุยถึงเรื่องของสายงานอาชีพก่อน

หลายคนอาจจะรู้ว่าเซฟตี้คืออะไร

อธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าอาชีพสายงานของเรา

Safety ถ้าแปลแบบเป็นภาษาไทย

งานเจก็คือดูแลความปลอดภัยของคน
ที่อยู่ในสถานที่นั้นนะคะ

ดังนั้นคนทุกคนที่เข้ามาในโรงงาน

อันนั้นนะคะก็คือส่วนหนึ่งของงานเจเหมือนกัน

โครงสร้างสถานที่โครงสร้างตึก
ไม่ใช่ มัน คือสายงานที่แยกออกมาต่างหากเลย สำหรับองค์กรใหญ่ๆ ไม่ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าตามกฎหมายจริงแล้วมันต้องมีทั้งหมดนั่นแหละค่ะ
แต่ว่าด้วยความสนใจด้วยสิ่งที่เราต้องทำ
Scope ของมันโรงงานอุตสาหกรรมก็จะเน้นเป็นหลัก
เรียกว่าเราดูแลความปลอดภัยให้กับคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรนั้นๆ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เรื่องที่คุณเจจะมาเล่าให้พวกเราฟัง
งานที่คุณเจทำไม่รู้เหมือนกันว่ามันสามารถจะปกป้องคุณเจจากสิ่งสิ่งนี้ได้หรือเปล่า

ก็ถ้าตั้งแต่วันนี้เจจะมีเรื่องเล่าทั้งหมดสามเรื่องนะคะ
ถ้ารวมก็น่าจะสิบปีค่ะกลม

อ๋อ ต่าง เวลาต่าง สถาน อยู่ คนละ สถานที่

เล่าให้พวกเราฟังหน่อยคุณเจเกิด อะไรขึ้น ค่ะ
โดยปกติพี่ๆอาจจะพี่แจ็คด้วยอาจจะเข้าใจว่าอาชีพที่เจอบ่อย
เซลล์ พี่รปภอะไรอย่างนี้ ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่
ใครจะไปคิดว่า safety จะเจอผีเนาะ
แต่ว่างานของเราอะค่ะมีทั้งทำงานทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน

มันก็เป็นช่วงเวลากลางคืนที่เราจะต้องเข้าไปทำงานนะคะ
เดี๋ยวเจ๊ขออนุญาตพาพี่แจ๊คแล้วก็พี่ๆที่ดูทริปนี้อยู่เนาะ
ย้อนกลับไปตอนที่เจทำงานอยู่ที่บริษัทเก่า
ไม่บอกเลยว่าที่ไหนนะคะ
อันนี้จะเป็นเรื่องแรกจะเป็นเรื่องสั้นๆก่อนนะคะ เป็นน้ำจิ้ม
เอ่อที่เนี่ยเนี่ยเขาจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ
ธุรกิจของเขาก็จะผลิตสินค้าชนิดหนึ่งละกันนะคะ
คราวนี้เนี่ยเจมีภารกิจก็คือต้องเข้าไปตรวจแสงแสงสว่างแบบเนี้ยค่ะ อืม
ในเวลากลางคืนเพื่อที่จะไปดูว่ามันเหมาะสมให้คนทำงานไหม มันการสัญจรการจราจรอะไรเงี้ย
มันดีพอไหมในเวลากลาง คืน ใช่ใช่ค่ะ ทีนี้เรามีทีมทั้งหมด สาม คนด้วยกันนะคะ มันสว่างพอ ไหม อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
สามคนแล้วก็ไปตรวจในในพื้นที่ของเรานะคะ ปรากฏว่า ณตอนที่เราไปเนี่ย
พอเราเดินขึ้นไปปกติแล้วอะค่ะเขาจะมีคนทำงานอยู่แค่พื้นที่ละหนึ่งคน
แล้วเขาก็จะมีออฟฟิศเล็กๆ เอาไว้อยู่ตรงใกล้ๆกับที่ทำงานนะคะ ครับ
แล้วหนึ่งพื้นที่ที่เขารับผิดชอบเนี่ยคือเรียกได้ว่าแทบจะทั้งตึกอะพี่แจ๊ค
หนึ่งชั้นเอาง่ายๆคือเลสเซว่าหนึ่งชั้นหนึ่งคนนะคะ
เนาะโดยประมาณเพราะฉะนั้นเดินขึ้นไปเนี่ยเราจะไม่เจอคน เราจะเจอแค่เครื่องจักรที่เรียงเรียงกันอยู่นะคะ
คราวนี้ใจกับทีมอะก็เดินตรวจแสงก็จะมีอุปกรณ์การตรวจคนนึงวัดคนนึงจดค่าอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ทั้งสามคนน่ะจะอยู่ด้วยกันกับเจนะคะ ขออนุญาตเล่า layout ตึกเนาะ ครับ
ด้วยความที่มันเป็นตึกยาวๆเป็นแบบยาวไปเลยค่ะเป็น โถงก็เหมือนเหมือนเอ่ออืม
โรงยิมอะไรอย่างเงี้ยพี่แจ๊คค่ะ แล้วเขาก็จะมีเครื่องจักรวางกันอยู่คู่หนึ่งนะคะ แล้วเขาก็จะมีทางเดิน ทีนี้ทางเดินมันก็จะมีทั้งหมดสามทาง ครับ
ทางหนึ่งติดกับผนังแล้วก็มีเครื่องจักรนะคะ แล้วก็ตรงกลางระหว่างเครื่องจักรสองเครื่อง
อีกทางหนึ่งก็เป็นติดกับผนังแล้วก็มีเครื่องจักรเนาะเจเดินอยู่ทางอ่าขออนุญาตเป็นซ้ายมือก็ได้ จะเดินอยู่ทางซ้ายมือทั้งสามคน ทีนี้จังหวะที่เราเดินแล้วก็วัดแสงไปด้วยอะค่ะ เราสังเกตเห็นว่ามีคนอีกคนนึง
รู้ให้ได้แล้วอะค่ะว่าคนนี้คือใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยนัดแนะกันกับทีมว่าเดี๋ยวนะให้พี่คนนี้อ้อมไปด้านหน้าเดี๋ยวเราจะอ้อมไปอีกข้างนึงคือไปดักเลยไปไหนไม่รอดแน่แน่ปรากฏว่าเราก็เอาตามแผนนะคะตุ๊ดแล้วก็ดักพี่แจ๊คมันไม่มีใครในขณะที่นะตอนนั้นเจ๊ยังเห็นยังเห็นเขาอยู่ตรงช่องคือเราเห็น
ชุดเขาอะอยู่ตรงช่องของ เครื่องจักรอะ แต่คนสองคนที่ไปดักอะไม่มีใครตรงทางเดิน นั่นคือเรื่องแรกที่ ที่ที่เจเอามาถ่ายทอดให้ฟัง เออ เออ หุย เออ เดี๋ยวนะณตอนนั้นคือที่เราเห็นเขายืนอยู่ แต่อีกสอง คนที่ไปบอกว่า มันว่างเปล่า แล้วตอนนั้นยังไงต่อหมาย ถึงว่าแตกฮือกันไปเลยหรือ ว่าไงฮะ ก็วิ่งสิครับอยู่ทำไมอะครับเราเห็นเขาอยู่ ค่ะ ไม่เห็นมันว่างเปล่า ก็ อะ ถ้าเป็นพี่แจ็คทำไงคะ อยู่ทำไมใช่ค่ะก็ก็จบวันนั้นก็พอแล้วไม่ตรวจแล้ว

สีชุดเราก็เดาได้ว่าอ๋อน่าจะเป็นพนักงานเรานั่นแหละอืมเอาอีกแล้วอ่าเขาเขาคงจะแบบแกล้งแกล้งทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเจ๊ขึ้นมาเจ๊ก็รอเนอะพี่ทีมงานเจ๊ก็เดินเดินเดินขึ้นมาจนกระทั่งพี่ทีมงานเจ๊เดินมาจะถึงจะถึงขั้นสุดท้ายแล้วอะค่ะปรากฏว่าคนที่เราเห็นเดินตามหลังมาไม่มีพี่แจ๊คคือในความเป็นจริงมัน

เดิมแต่สีเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยน

แต่สีเนี่ยมันคือสีในอดีต ค่ะ

ที่นี่มีประวัติคนเสียชีวิตที่เราทราบ

แล้วก็เป็นบริเวณของอาคารนี้ชั้นนี้
ยี่สิบปีผ่านมาแล้วเขายังไม่ไปไหนพี่

เป๊ะแม่นตรงแน่น

พวกเราเองที่เป็นคนพอเกิดเหตุนะคะ
หน้าที่หนึ่งของเจ๊ก็คือต้องเข้าไปสอบสวน
อุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง

มันก็จะมีตั้งแต่เริ่มแรกมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
เราจะรู้ทั้งหมดว่าเคยเกิดอะไรขึ้นณสถานที่แห่งนี้บ้าง อืม

คือแน่นอนว่าเราจะไปป้องกันอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น

จากที่มันจะเกิดขึ้นกับสิ่งของเครื่องจักร

คนเนี่ยคุมยากมาก

ไม่รู้ว่าคนหรือว่าเครื่องจักรที่มันผิดพลาด
แต่ทั้งหมดเลยต้องอยู่ในความที่
มันไม่ผิดพลาดอยู่ในความที่ไม่ประมาท

เรื่องแรกอ๋อสอง เหตุการณ์ แรก ค่ะสองเหตุการณ์

โดยดูจากลักษณะของรูปร่างและชุด

นั่นแค่น้ำจิ้มถ้วยแรกแค่นั้นเองนะ

อันนี้ก็เกิดอีกสถานที่หนึ่งแล้วค่ะพี่แจ๊ค
แต่ก็เป็นที่เก่าที่เจเคยทำงานเนาะ

แล้วก็เป็นเวลากลางวันพี่แจ๊ค

สิ่งที่เจเจอคือด้วยด้วยสถานที่ทำงานเนี่ย

เขาจะเป็นลักษณะของห้องที่กว้างและสูง
ข้างในก็บรรจุไปด้วยเครื่องจักรที่มันมีความมีความสูง

เป็นเหมือนถังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ

ก็ลักษณะก็คือเดินขึ้นมาแล้วก็เจอฉัน

ก็เดินขึ้นไปก็เจอฉันอย่างนี้ค่ะ
มันจะมีอยู่ทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกัน
พอชั้นที่สามเนี่ยเจจะขึ้นไปได้ถึง
จุดข้างบนเกือบจะสุดกับเพดานแล้วนะคะ
ทีนี้บนเพดานเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยท่อต่าง
ก็มีท่อน้ำท่อวัตถุดิบนู่นนี่นั่น
ก็จะเดินอยู่บนเพดานอย่างเงี้ยนะคะ
เจ๊ขึ้นไปดูเครื่องจักรที่ชั้นสามพี่แจ๊ค
พอขึ้นไปนะตอนนั้นคือมันไม่มีใครอยู่กับเราอยู่แล้วนะคะ
ก็เดินไปก็ดูเครื่องจักรนั่นนี่นู่น
จังหวะที่กำลังจะเดินลงอะค่ะ
พอเราจะเดินลงเราก็หันมาเพื่อที่จะลงบันได
ข้างหน้าเราเนี่ยจะเป็นท่อมีลักษณะที่ใหญ่นิดนึง

ทีนี้แล้วความสูงถ้าจะให้วัดจากพื้นถึงท่อนั้นนะคะ
เจว่าน่าจะประมาณแปดเมตร สูง มาก สูง มากโอ้ สูง สูงสูง
ด้วยความที่เป็น safety เอ่อเราเรามองเห็นท่อปุ๊บ

เราเห็นคนคนนึงยืนอยู่บนท่อ
แต่คือท่อเนี่ยความสูงจากพื้น แปด เมตร
แต่เขาจะมีความกว้างกว้างก็น่าจะประมาณสัก

กว้างคือถ้าคนขึ้นไปยืนยืนได้พี่แจ๊ค
ทีนี้พอเราเห็นคนยืนอยู่เขายืนหันหลังให้เจนเนาะเอ่อ
ด้วยลักษณะคือเขาอยู่ใกล้เจมากอะ
ตรงนี้จะยืนอยู่สมมุติจะยืนอยู่ตรงนี้
เขาอยู่น่าจะ ถ้าเจเอื้อมมืออีกสักหน่อยอะจะ
จะถึง เกือบจะถึงแต่ไม่ถึงนะ เออ
เกือบจะถึงน่าจะประมาณ กลมๆสักสองเมตรได้

ค่ะสองเมตรคือเราเห็นชัดเลยว่าเป็นคนคนคนแล้วก็ยืนอยู่
ด้วยความที่เราเป็น safety แวบแรกเราไม่ได้คิดถึงเรื่องผีเลยนะพี่แจ๊ค

หนึ่งคือขึ้นไปได้ยังไงเจ๊ก็มองหาเอ๊ะเขาใช้อะไรขึ้น

อันดับแรกเอาไม่มีบูมเอาสองคนที่ยืนอยู่
ถ้าขึ้นที่สูงเขาจะต้องใส่เข็มขัดเข็มขัดนิรภัยแบบ เต็มตัว อืม

กันตก อี safety ค่ะ ขึ้นไปได้ยังไง harness ไม่มี
บูมลิฟต์ไม่มาใช้อะไรขึ้นนี่ประมวลแบบผลแบบเร็วมากแล้วกะว่า
เดี๋ยวฉันจะต้องเรียกสอบสวนคิดมาอีกทีอ้าวแล้วยังไงอะ
บูมก็ไม่มีบันไดก็ไม่มีจากตรงนี้คุณจะกระโดดขึ้นไปเหรอ
ก็เริ่มคิดได้ว่า ไม่น่าใช่ เอ๊ะแล้วค่ะเอ๊ะละไม่น่าใช่ ต้องเอ๊ะแล้ว
แล้วด้วยความที่ลักษณะที่เขายืนพี่แจ๊คเขายืนนิ่งมาก นิ่งแบบ
นิ่งเหมือนคนยืนเฉยๆไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรกับกับณตรงนั้นทั้งๆที่ตัวท่อเองเขามีความสั่นเนาะ
แต่ตัวเขาไม่ได้สั่นไปกับท่อเลยอะ คือถ้าคนยืนบนท่อสั่นพี่แจ๊คน่าจะนึกออกว่า
คนจะต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือไม่ค่ะ จะเอ๊ะแล้วเอ๊ะแล้วก็อ้าวอยู่คนเดียว
ทำไงคะวิ่งอย่างเร็วลงจากแพลตฟอร์มสามชั้นลงมา พอลงมาถึงข้างล่างเจมองขึ้นไปยังอยู่นะพี่แจ๊ค
แต่ใจแวบนั้นใจไม่คิดว่าเขาเป็นคนแล้วล่ะอันดับแรกก็เลยวิ่งไปอีกนิดนึง
ไปตามพี่ที่ทำงานอยู่ตรงนั้นอยู่ในออฟฟิศ ประหนึ่งว่าเรียกมาพี่มาดูเครื่องจักรหน่อย
คือแบบอะมาตรวจ เครื่องจักรกับเจหน่อยไม่ บอกค่ะ มาตรวจเครื่องจักรกับเจหน่อยอะไรเงี้ย ไม่ได้บอกเขา ตรงๆอ่า
ก็พามาเดินตรงมาร์คไว้ตรงนี้ฉันมองเห็นคุณนะเอามายืนอยู่ตรงนี้
แล้วก็ทำเป็นชี้ชวนมองชั้นบนพี่คะฝุ่นอยู่บนนี้ล้างยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแล้วพี่แจ๊คคือเวลามันไม่ได้เร็วเลยนะ
ออฟฟิศอยู่ห่างไปเจวิ่งสักสิบสิบเก้าสิบห้าเก้าถึง อันหนึ่งนาทีเจให้เต็มที่เลย อ่า
ถ้าคนจะยืนอยู่ตรงนั้นแล้วลงมาได้ค่ะอย่างน้อยเราต้องเห็นหลักฐานของการมีอยู่
เช่นอาจจะกำลังปีนลง อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเห็น น่ะ
คือแต่กลับมาไม่เจอแล้ว การแต่งตัว
เป็นชุดยูนิฟอร์มแต่ชุดยูนิฟอร์มเนี้ย
ไม่ใช่สีที่ใช้กันอยู่ในพื้นที่นี้พี่แจ๊ค
เป็นชุดยูนิฟอร์มที่ไหนก็ไม่รู้ เอ่อ
เดาว่าน่าจะเป็นชุดยูนิฟอร์มของอีกพื้นที่หนึ่ง อ๋อ
แต่คือที่นี่จะเป็นสีหนึ่งอีกอีกแอร์เรียหนึ่งจะเป็นอีกสีหนึ่ง
แล้วก็เป็นชุดยูนิฟอร์มที่ไม่ใช่ของพนักงาน
อาจจะเป็นของพี่ๆผู้รับเหมาที่เข้ามาทำงาน ช่างในพื้นื ที่ ค่ะ อืมอ ม เออ
อันนั้นคือยืนเฉย ผมว่าเขาไม่ได้ ยืนบนท่อ ยืน เฉย
ผมว่าเขาลอยอยู่ เหมือนเขาลอยอยู่เพราะท่อมันสั่นน่ะ

ใช่ค่ะท่อมันสั่นแล้วถ้าคนยืนบนท่อสั่นยังไง
ก็ต้องมีความสั่นของร่างกาย ครับ
เขาอาจจะมี แพลตฟอร์มส่วนตัวของเขาเอง ลอยอยู่ พี่แจ๊ค อ่าอะประมาณนั้น

แต่ไม่ได้ครั้งเดียวที่เจเจอเขา

คราวนี้คือในห้องเดียวกันแต่เป็นชั้นล่างค่ะ
ด้วยด้วยห้องเนี่ยเขาจะถูกกั้นกลางระหว่างพื้นที่โดยกระจกบานใหญ่
ที่เราสามารถมองฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็มองเราได้อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเจก็เดินตรวจหน้างานเสร็จเจก็กำลังจดบันทึกข้อมูล
ทีนี้ด้วยความเมื่อยล้าเจ๊ก็เลยไปยืนพิงกระจก
แล้วก็จดหันด้านข้างเข้าหากระจก นะคะ อืม
ก็พิงกระจกอย่างนี้แล้วก็จดข้อมูล

เรารู้สึกว่ามีคนคนนึงมายืนมองเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกระจก

ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรคิดว่ามีคนแกล้งประจำค่ะ
ชอบโดนแกล้งเวลาเดินเข้าไปข้างในอะไรอย่างเงี้ย

สิ่งที่เราเห็นคือเราเห็นถ้าด้านหลังพี่แจ๊ค

ภาพที่คุ้นเคยแวบขึ้นมาเลยเหรอ?
เลยคือเขายืนแล้วเขายืนหันหลัง

เดิมลักษณะรูปร่างสรีระและท่ายืน

ก็เก็บของพับทุกอย่างแล้วก็ไปแล้วนะคะ

เป็นคนที่ตกใจแล้วไม่ค่อยกรี๊ดค่ะ
คือถ้าตกใจมากคือสตันพี่แจ๊ค

แผ่แม่เบี้ยใส่อย่างเงี้ยงูเห่าเลยนะคะเจ๊ก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย

คือถ้าถ้าตกใจคงตายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะค่ะ
มันผิดกับไอ้พิธีกรบางคนนะ
ที่แบบเจออะไรพวกนี้มันจะกรี๊ดก่อนเลย

อันนี้สติแตกเป็นคนที่มีสติมาก

เรียกว่ามันเป็นระยะประชิดนะ
มันใกล้มากแล้วเขามายืนเหมือนเดิม

แต่ไม่เห็นหน้า ไม่รู้ว่าเป็น ใคร ไม่เห็นหน้า ไม่รู้ว่าเป็นใคร
แต่แต่แค่แก้ข่าวเจไม่ได้มีสตินะ

อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าเราไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยกัน

พี่แจ๊คเคยซ้อมอพยพหนีไฟไหมคะ?

ก็คือการซ้อมอพยพหนีไฟ

สมมุติณ ณวันเนี้ยที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยค่ะ

เราจะหนียังไงให้ปลอดภัย

เราจะควบคุมสถานการณ์ได้ยังไง

เราจะจับเราจะจัดการกับสถานการณ์นั้นได้ยังไง
คราวนี้เวลาที่เราซ้อมอพยพหนีไฟ

ขออนุญาตเล่าเรื่องของซ้อมไปด้วยเลยนะคะ
เหมือนกับเป็นผู้บัญชาการในสถานการณ์นั้นนะคะ
แล้วเราก็จะกำหนดคนที่ทำหน้าที่ต่าง
ที่เกี่ยวข้องใครจะไปดับเพลิง
ใครจะติดต่อรถดับเพลิงรถพยาบาลนั่นนี่นู่น
และหนึ่งในพระเอกอีกคนนึงคือผู้บาดเจ็บ
เราจะกำหนดว่าต้องมีผู้บาดเจ็บในสถานการณ์นั้น
จะกี่คนก็แล้วแต่นะคะ
ในวันนั้นเนี่ยเรากำหนดให้มีผู้บาดเจ็บหนึ่ง หนึ่งรายเท่านั้น ครับ
แล้วก็กำหนดพื้นที่เฉพาะเอาไว้เลยค่ะ
แล้วเราก็กำหนดไปถึงขนาดว่าคุณเจ็บเพราะอะไร นะคะอืม
ณวันที่เราซ้อมเราบอกเขาว่า
พี่จะต้องตกบันไดและพี่ต้องขาหักนะ
พี่ต้องทำแบบนี้ ให้เป็นนักแสดงให้เป็นนักแสดง ให้เป็นนักแสดงนะ
ตกบันไดขาหักนะเราก็ระบุพื้นที่เอาไว้เรียบร้อยเลยค่ะ เสร็จปุ๊บพอถึงเวลา อ่า
ที่มันเกิดเหตุจำลอง สัญญาณแจ้งเหตุฉุกเฉินก็ดัง คนก็เริ่มอพยพออกมา
ทีมต่างๆเขาก็มีการติดต่อตามที่แผนที่เราวางเอาไว้นะคะ
จนกระทั่ง เอ่อ พอคนอพยพมาหมดแล้วเนี่ยค่ะ
คนก็จะมีคนนับ นับหัวที่จุดรวมพลนะคะ
เขาก็จะสั่งให้ทีมค้นหาค่ะเข้าไปเพื่อที่จะไปช่วยคนที่สูญหายออกมาเนอะ
ปรากฏว่าทีมก็ทำงานแข่งขันตามแผนเนี่ยแผนคุณเจวางไว้นี่คือแผน
ก็เข้าไปช่วยในพื้นที่อย่างนี้ค่ะ
ปรากฏว่าพอเข้าไปก็เจอพี่แจ๊คเจอคนเจ็บอืม
แล้วก็คนเจ็บที่สภาพที่เห็นคือเขาก็นอนแบบยังไม่หมดสตินะ
แต่มีบาดแผลอยู่ที่ที่บริเวณขาอะไรเงี้ย
แวบแรกทีมเข้าไปก็หุยเหมือนว่ะ เออเหมือนว่ะ แบบ อะ แผล แบบอะมีมีมีเลือดด้วยมีเลือด ด้วยเหมือนว่ะอะไรเงี้ย เล่นจริง เอ้ย แสดง จริง มีเอฟเฟกต์ด้วยเหรอ เอ้ย
เขาไปเสร็จเขาก็ลำเลียงเขาจะไปพร้อมเปรย์พยาบาลพี่แจ๊ค อืม
เห็นเปรย์เนอะเปรย์แบบกู้ชีพอะค่ะ
เขาก็จะเอาคนเจ็บนอนแล้วเขาก็จะแบกตุ๊ดตุ๊ดออกมาข้างนอก อืม
พอแบกออกมาปุ๊บเขาก็จะส่งเรื่องต่อให้กับพยาบาล
เขาก็ส่งให้พยาบาลทีนี้พอส่งให้พยาบาลนะคะ
พยาบาลก็ดูแผลเสร็จณตอนนั้นน่าเจอยู่ที่จุดรวมพล
เจกำลังสังเกตการอีดีอยู่ว่าสั่งการเป็นยังไงโอเคหรือเปล่า
เจก็มีก็ได้ยินการรายงานของเขาอยู่เรื่อยๆนะคะ
ก็ได้ยินวอว่าเจอคนเจ็บแล้วนะครับ มาตรงนั้นมาตรงนี้ อืม
สักพักนึงมีโทรศัพท์มาหาเจเจก็รับสวัสดีค่ะอะไรเงี้ย
ปรากฏว่าเป็นพี่พยาบาลโทรมาหา
พี่พยาบาลก็บอกคุณเจคะมาตรงนี้หน่อยนึงมีปัญหา
เจ๊ก็มีปัญหาอะไรเจ๊ก็เดินตุ๊ดตุ๊ดไปดู
พอไปถึงพี่พยาบาลเขาก็แบบหน้าตาตื่นนิดนึงอะ
เจ๊ก็อ้าวจากซ้อมกลายเป็นจริง
ปรากฏว่าหลังจากที่พยาบาลดูแผลแล้วพี่แจ๊ค
ไอ้เลือดที่เห็นน่ะไม่ใช่เอฟเฟกต์ เลือดจริงค่ะ จริงเหรอ
ได้รับบาดเจ็บจริงมีแผลที่ขา
อ้าวเจ๊ก็อ้าวแล้วไงงานเข้า
แต่ขาไม่ได้หักใช่ไหม ขาไม่ได้หักค่ะแต่ว่ามีแผล
มีแผลและมีเลือดที่ขาแล้วก็แผลที่เห็นนี่คือลึกนะพี่แจ๊ค
ลึกจนขนาดที่พี่พยาบาลบอกว่าคุณเจเคสเนี้ยพี่พี่ปฐมพยาบาลไม่ได้นะ
ต้องส่งน้องไปเย็บแผลที่โรงพยาบาล
งั้นเดี๋ยวแจ้งอีดีเลยบอกเลยว่านี่คือสถานการณ์จริง
มีคนเจ็บจริง ขอรถพยาบาลไปส่งคนเจ็บหน่อยนะคะแล้วก็ติดต่อประสานงานกันตามแผนของเรานะคะ
ดีก็งงอ้าวเหรอคุณเจเหรอเจ็บจริงนะโอเคไป ก็สั่งให้รถพยาบาลมานะคะ
เราก็เอาคนเจ็บลำเลียงขึ้นรถพยาบาลไป อ่าคนที่ไปกับคนเจ็บเนี่ย
จะมีหนึ่งท่านเป็นทีมปฐมพยาบาลของเราเองนะคะ ลักษณะของรถพยาบาล
นึกถึงรถตู้อะ คนขับอยู่ด้านหน้าแล้วก็รถตู้มาก็มีคนเจ็บขึ้น อืมอืมอืม
แล้วก็มีคนหนึ่งคนนั่งไปกับคนเจ็บด้วยนะคะ เพื่อไว้ประสาประสานงานนั่นนี่นะคะ
ก็ส่งคนเจ็บขึ้นรถและไปโรงพยาบาลนะคะ ปรากฏว่ากลับมาที่นี่เจ๊ก็อืม
เกิดอะไรขึ้นก็ถามทีมที่อยู่ตรงนั้นนะคะถามซีเควนว่าเขาไปเจอตรงไหนอะไรยังไง
แล้วเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการสอบสวนอุบัติเหตุของเราเนาะ คราวนี้ณจุดที่เจยืนอยู่อะ
พี่แจ๊ค ทีมต่างๆเขาจะมีวิทยุสื่อสารที่คอยฟังข่าวกับ อี ดี อยู่ด้วย
ปรากฏว่ามันมีเสียงมันมีเสียงวิทยุสื่อสาร อืม
แล้วก็แบบปนปนเปเปกันจับความได้ว่าในขณะที่ อี ดี อยู่ที่จุดรวมพลนะคะ
เอ่อแล้วก็มีผู้ช่วยอีกท่านหนึ่งที่เหมือนกับคอยประสานงานกับทีมอื่นๆช่วย อี ดี อะค่ะ อืม
เขาได้รับโทรศัพท์อีกสายหนึ่งพี่แจ๊คปรากฏว่าสายนี้โทรมา
พอรับโทรศัพท์แล้วก็บอกว่า สถานการณ์เริ่มไปถึงไหนแล้ว
ส่งคนมาหาผมหรือยัง เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวส่งคนมาหาผมหรือยัง
แจ๊ค เอ่อคราวนี้งงสิคะ อี ดี ก็งงคนประสานงานก็งง เออ
ตกลง ก็เลยถามว่าส่งคนไหน รับออกมาแล้ว อ่าโอเค เออ เออเออ
ปรากฏว่าถามไปถามมาคนที่เรากำหนดให้เป็นคนเจ็บอะ
แจ๊คยังอยู่ในพื้นที่ ยังไม่ได้ไปไหนยังไม่มีใครไม่ใช่คนนั้นค่ะ
ไม่ใช่คนนั้นก็กลายเป็นว่าอ้าวโอเคอันนั้นก็เลยเข้าใจกันนะ
ตอนนั้นว่าคนคนนี้คงเกิดอุบัติเหตุจริงๆอ่าตอนอพยพอ่า
มันเกิดขึ้นได้โอเคไม่เป็นไรงั้นก็ตามแผนกันต่อไป
อยู่ตรงนี้ส่งทีมเข้าไปหาใหม่เอาคนเจ็บคนนั้นออกมา
คนเจ็บคนนี้ก็คือคนที่เราวางไว้มีแผลขาหักก็มีการตกแต่งแผลนิดนึง
ทาสีให้ฟกช้ำน้ำเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกมาพยาบาลก็ตรวจแล้วก็ปฐมพยาบาล
อันนั้นคือเรื่องที่เราสมมุตินะคะ แต่ความพีคมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น
พี่แจ๊คพอพอเหตุการณ์มันผ่านไปจนกระทั่งทุกคนกลับไปที่จุดรวมพลแล้ว
อีดีประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉิน โทรศัพท์เจ้ากรรมมาหาเจอีกแล้ว อืม อืม
คราวนี้คือเสียงเขาแบบ จับความไม่ได้อะค่ะ แบบว่าเหมือนเหมือนคนตกใจอะไรบางอย่างเงี้ยพี่แจ๊ค อ่า อืม
แล้วเราเจ๊ก็พยายามบอกเขาให้สงบสติอารมณ์สักพักหนึ่งโทรศัพท์ถูกเปลี่ยนมือไปให้พี่อีกคนนึง
เราก็รู้แล้วเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าคนแรกที่โทรมาแล้วคุยไม่รู้เรื่อง
คือทีมปฐมพยาบาลที่ไปกับรถพยาบาล คนที่สองที่พูดคือพี่คนขับรถค่ะครับ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าคุณเจคนเจ็บไม่มีนะ เจ เจก็ฮะอะไรคือคนเจ็บไม่มี เฮ้ยจะบ้า ขนลุก
เอาดีๆเล่าดีๆมีสตินะคะ ก็สักพักนึงเลยพี่แจ๊คกว่ากว่า
ที่เขาจะจะเล่าเรื่องราวเป็นเรื่องราวได้ สรุปความอย่างนี้ค่ะเออ
รถพยาบาลไปถึงโรงพยาบาล นะคะเวลาที่รถพยาบาลไปถึงอะ ครับ
เขาจะมีบุรุษพยาบาลเวรเปรย์อะพี่แจ๊คมาเปิดประตูหลังเพื่อที่จะเอาคนเจ็บลงจากรถถูก
อ่าทีนี้ เวรเปรย์เปิดประตูตึ้งขึ้นมาปรากฏว่าเวรเปรย์ก็ก็ค้างอยู่อย่างนั้น
แล้วทีมปฐมพยาบาลเจก็โวยวายขึ้นมาว่าพี่คนนั้นคนนั้นคนนั้นแล้วก็พยายาม
บนเตียงอะบนเตียงอะ ไม่ค่ะพี่คือออกชี้ออกไปนอกรถตู้
พี่คนนั้นคนนั้นแล้วก็เหมือนจะพยายามจะวิ่งไปไหนสักที่นึงแต่คือเขาก็แบบ
แล้วทุกคนก็เดี๋ยวเดี๋ยวดึงกัน ไปดึงกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็บอกว่าอ่า อ่า
พี่คนเจ็บวิ่งไปคนเจ็บวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือคนนี้เดี๋ยว
สุดท้ายคือพี่เวรเปรย์บอกว่าเดี๋ยวเปิดมาไม่เจอใคร
เปิดมามีน้องนั่งอยู่คนเดียวใครวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาก็เลย
แบบเหมือนเหมือนเขานึกขึ้นได้อะค่ะว่าเดี๋ยวนะพี่
เปิดมาเจอใครไหมพี่เวรเปลก็บอกว่าเปิดมาไม่มีใคร
มีน้องคนเดียวแล้วน้องก็โวยวายบอกว่าคนเจ็บวิ่งไปอะไรก็ไม่รู้
สรุปค่ะพี่แจ๊คคือสิ่งที่เวรเปลเห็นเปิดมาเจอน้องทีมปฐมพยาบาลและ
เตียงว่างเปล่ากับบอร์ดว่างเปล่า แต่น้องคนที่นั่งไปกับรถพยาบาลอะ
เขานั่งอยู่กับคนคนนี้ตลอดเวลาพี่แจ๊ค
เขานั่งแน่นอนว่าคือเขาต้องต้องพยายามชวนคุย พยายาม จับพยายามนู่น นี่นั่น เขาชวนคุย ปกติ เลย ใช่

ใช่ค่ะเฮ้ยคือเขาแล้วความช็อกก็คือพอปรากฏว่าคือคนคนที่ขึ้นไปอะค่ะ
ปกติแล้วว่าเขาจะมี belt อ่ามี belt รัดกันตกอะรัด กัน ตก
แต่ในระหว่างที่ไปคนเจ็บบอกเขาว่าให้ช่วยปลดออกหน่อย
เขาอึดอัดไม่ ต้องรัดได้ไหมอะโอเค ไม่เป็นไรได้เพราะว่ามีแผลถลอกที่ขานิดเดียว เออ เออ
ไม่เป็นไรก็ปลดเปรย์แล้วก็คุยกันธรรมดาเลยพี่แจ๊คก็เจ็บไหมนู่นนี่
แล้วพอประตูรถตู้เปิดออกคนเจ็บกระโดดลงจากรถแล้ววิ่งไปเลย
น้องก็เลยตกใจว่าคนเจ็บอะไรอย่างนี้
แต่คนที่เปิดประตูรถมาไม่เห็นใคร ไม่เห็นใคร
เห็นแต่คนเนี้ยแบบพี่คนเจ็บนู่นนี่อย่างเงี้ยค่ะ อุ้ย
แล้วคือน้องก็ช็อกพี่แจ๊คช็อกเพราะว่าเอ้าแล้วแล้วใครอะ
ใครคือคนที่คุยกับเราเราจับตัวใครอะ
อันนี้พีคว่ะอันนี้พีคจริง ใครจับเราจับตัวใครอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือน้องเขาก็พี่เขาเขาคนอะยังไง
เนื้อหนังทุกอย่างมีเลือดออกอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ขับรถตู้ก็ยืนยันเหมือนกันว่าเห็นค่ะ มาด้วยกันจริง
คือทีมที่อยู่ด้วยกันณณวันนั้นถูกไหมคะ มีพยาบาลหนึ่งท่าน มีทีมปฐม
เพราะว่าตอนที่พยาบาลดูแผลอะพี่แจ๊คมันมีเลือดมันมันมองเห็นความเนื้อมีความแบบจะถึงกระดูกขาวๆอย่างเงี้ยแล้วคือเขาเขาโอดโอยด้วยนะคะ
ต่อให้ไม่ใช่คนผมถามหน่อยว่าแผลขนาดนั้นน่ะใครมันจะกระโดดวิ่งออกจากรถตู้ไปได้ถูกไหมมันไม่สามารถที่จะเดินได้แล้วนะถ้าแผลอย่างนั้นถูกไหม
เขาต้องกระเพกอะค่ะคือยังไงเขาต้องเขาไม่สามารถวิ่งอย่างนั้นได้เขาต้องกระเพกอะ แต่แต่มันมหัศจรรย์ตรงที่ ห้าคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะรับรู้ได้ว่าเขาคือคน อืม
แต่สุดท้ายแล้วพอไปถึงโรงพยาบาลคือฝั่งโรงพยาบาลเองเขาก็ยืนยันเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ได้มีแค่เวรเปลท่านเดียวที่เห็น
ทีมที่ถ่ายรูปไว้เรายังติดเขาอยู่เลย

แต่เราเราไม่สามารถที่จะระบุหน้าตาเขาได้
เวลาที่เราเอารูปนี้ไปถามว่ารู้จักไหมรู้จักไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครรู้จักแล้วก็หน้าเขาจะเป็นแบบ
เหมือนเหมือนถ่ายเป็นหน้าคนแหละพี่แจ๊คแต่ถามว่าแบบมันชัดขนาดที่เราจะ

แต่มันไม่ได้เบลอมากขนาดแบบเบลอเหมือนอันนี้นะพี่แจ๊ค

มีบุรุษพยาบาลเปิดประตูมาจากทางท้ายรถ
ถ้าเห็นคนวิ่งสวนลงไปเขาก็ต้องเห็น

ต่อให้มันเป็นมนุษย์
หรือว่าความมีความเร็วขนาดไหนยังไงก็ต้องเห็น

แต่คนที่นั่งบนรถบอกเอ้ยพี่วิ่งลงไปข้างล่าง ใช่

หลอกจนแบบมาถึงจุด หมายปลายทางเลยอะ หลอกจริงจัง
หลอกหลอกไปกระทั่งถึงคนในคอพี่แจ๊คเนาะ

แล้วแบบแบบว่ามันมันมันใช่อะ
แล้วมันครบกับสถานการณ์
แล้วก็เสร็จแล้วเราก็เลยคุยเรื่องนี้กันภายในอะค่ะ

ที่นี่มีประวัติอะไรไหมอะไรอย่างนี้

ไม่มีใครโทษนะไม่มีใครเคยตกบันไดมาเสียชีวิต

ไม่เคยมีอุบัติเหตุกับคนที่เคย

เดากันเนาะพี่แจ๊คว่าอาจจะเป็นแบบว่า
วิญญาณที่อยู่สถานที่แห่งนั้นอยากร่วมอืม

ลองซ้อมหนีไฟว่าวันหนึ่งถ้าสมมุติว่าโทษนะมันเกิดเหตุขึ้นมาจริงเนี่ยเขา

น้องคุมสติแบบวันนั้นนะคะ
กว่าน้องจะกลับมาคุยได้แบบมีสติอะพี่แจ๊ค

น้องที่ต้องนั่งอยู่ที่โรงพยาบาล นะคะครับ

อย่างที่คุณเจบอกว่าถ้าเรามาฟังกันวันนี้
มันเหมือนจะเป็นเรื่องแบบอมยิ้มมุมปากนะ

คนที่พยายามช่วยออกมา

มันอาจจะเป็นเรื่องที่เรานั่งคุยกันแบบขำเมื่อกี้ก็ได้ว่า

อยากจะมาร่วมในในการซ้อม

จากพวกเราที่รู้พยาบาลที่รู้

มันเล่าเรื่องมันไม่ธรรมดาพี่แจ๊ค

เพราะมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจริง
ไม่ใช่พี่คนนั้นที่เป็นนักแสดง ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือพี่นักแสดงก็นอนรออยู่งั้น
ก็นอนรออยู่ ไม่มีใครมาช่วยสักทีวะ
คือ ใช่ค่ะ ที่ไหนได้เขาช่วยไปแล้ว ใครก็ไม่รู้
ใช่คือพี่แจ๊คคือการเจอคนเจ็บอะมันคือท้ายเหตุการณ์แล้วนะ

พี่คนนี้ต้องนอนรอจนแบบแล้วก็ลุ้นว่าเอ๊ะมันถึงช็อตฉากของฉันหรือยัง
เดี๋ยวนะผมถามหน่อยคุณเจเราได้กำหนดจุดไหมครับว่าพี่คนนี้จะต้องนอนตรงจุดนี้นะ

เขาอยู่ก่อนถึงจุดนี้

อยู่ก่อนถึงจุดนี้พี่แจ๊คคือถ้าเกิดคนจะ เข้าไปช่วยพี่คน นั้นน่ะต้องผ่านตรงนี้ก่อน เออ เออเออเอ
เช่นเราบอกตึกที่หนึ่งห้องที่สองอย่างนี้เราบอกแค่นี้ค่ะ
เราจะบอกแบบนี้เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่เราบอกอย่างนี้แล้วเขาจะไปเจอจุดใกล้ๆกันไม่แปลกเลย
ผมเคยฟังเรื่องผีมาเยอะแต่เรื่องลักษณะแบบนี้นี่คือครั้งแรก ค่ะ
ครั้งแรกเลยที่โอ้โหเฮ้ยเหมือนเขาอยากมีส่วนร่วมด้วย แล้วมาฟังตรงเนี้ยเออมันเป็นเรื่องอมยิ้มจริง ๆ แต่วันนั้นมันไม่มันไม่อมยิ้มมันยิ้ม

ไม่คิดว่าเรื่องมันจะจบแบบนี้ไม่คิดว่าบนรถตู้ ที่มาส่งจะกลายเป็นผีผมคิดว่าจะไปจบแบบอื่น โอ้โหเฮ้ย โอ้นี่คืออาชีพที่ที่มีโอกาสได้เจอทุกวันนี้ตัวของคุณเจ ยังประกอบอาชีพนี้อยู่ อยู่ค่ะ
ผ่านตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้ นั่นคือเหตุการณ์ที่หนักสุดป่ะ หนักสุดแล้วค่ะ
แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีมีบ้างป่ะ ประปรายในที่นี้ประปรายค่ะพี่แจ๊ค ประปราย
ปรับไปคือเห็นแวบๆอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างแต่แบบมันไม่ได้เป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นราวขนาดเรื่องที่ที่เจบอกหมายถึงในที่ทำงานนะคะ
แล้วก็พี่แจ๊คตั้งแต่ตั้งแต่เต็มมีน้องอะแปลกดีนะคะเหมือนที่คนคนโบราณเขาบอกเนาะว่าคนมีท้องเขาจะมีเซนส์ถูกไหมคะ
เจ๊ก็ได้เจอบ้างอะ ไม่ได้หนักขนาดนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่งขอเป็นน้ำจิ้มถ้วยที่สามได้ไหมคะ แต่ไม่ได้หนัก
ก็เป็นถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดสระบุรี
กันค่ะเนอะแล้วก็พอขับมาปุ๊บเอ่อมันจะเป็นถนนตรงๆอย่างเงี้ยเนาะ

ตรงทางขวามือเนี่ยกำลังมีคนมีคนวิ่งมาเรียกว่าวิ
มีคนวิ่งจ็อกกิ้งอะค่ะ
แต่แต่แดงกว่าคนปกติค่ะ อ่าอ่าโอเคแดงเหมือนแบบคนที่ตัวขาวแล้วเวลา อ่าโอเค อ่าเหมือนอาบแดด อาบแดดประมาณนั้นแต่ว่าเขาแดงแบบ
ม่ำเสมอเลยนะคะ ไม่ได้แบบว่าถ้าคนผิวขาวมันก็จะขาวๆแดงๆเนาะ
ศีรษะโล้น ไม่มีผมเลยแล้วแดงแดงกระทั่งหนังศีรษะเนี่ยแดงแดงหมดเลย
ก็อุ้ยทำไมตัวแดงจัง คือตอนแรกอะ safety อีกแล้วค่ะ
เขาจะเป็นอะไรไหมแบบประมาณว่าวิ่งเยอะเกินไปแล้วจะช็อกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ชะลอรถนิดนึงดูสังเกตเขาก็วิ่งมาเจ๊ก็ชะลออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นคือแวบที่หนึ่งทำไมตัวแดงอ้าวสองที่ผิดสังเกตคือ
แขนยาวมากพี่แจ๊ค เฮ้ย
คนน่ะแขนน่ะเต็มที่กะไม่เกินหัวเข่าหรอกเกินก็เกินนิดนึง
แขนคนคนนี้ค่ะถึงตะตุ่มเลย
เฮ้ยแขนที่เวลายืนเนี่ยนะ สองข้างเลย
ถ้าวิ่งเขาคือ แล้วแขนเขาก็ลากไปจะถึงพื้นอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วตัวแดงแดงพี่แจ๊คสองทุ่มมีแค่เจกับเขาอยู่บนถนนเส้นนั้นครับ
หลังจากตอนแรกที่ชะลอพอเห็นแขนยาว
เจแบบไม่ขอโทษนะคะ เป็น safety ที่ไม่ safe
ไม่เบรกไม่ลงมองซ้ายขวาไม่ตบ
ไฟเลี้ยวถึงแยกปุ๊บฉันเลี้ยวป๊าบ อารมณ์นั้น
บ้านฉัน มัน มันรอไม่ได้ไง
เหมือนกันว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะ มันน่ากลัว

หรือมันเป็นแค่ช่วงจังหวะเซนส์เราเปิด
แล้วเราเห็นเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้

แต่แต่คือเจกลัวว่าเขาจะรู้ว่าเจรู้อะ

อันนี้กลัวแต่ก็ไม่มีอะไรค่ะ
แต่คือแค่ภาพที่เห็นเราก็ช็อกแล้วพี่แจ๊ค
ตัวแดงหัวโล้น

ก็คุยกับเพื่อนๆกับคุณแฟนอะไร

ตอนที่มีกำลังจะมีน้องแล้ว

เพราะว่าจากเรื่องเล่าที่คุณเจเล่ามา

แล้วก็อาจจะทำให้ถี่ขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ถนนเส้นเดิม
แต่ว่าถัดออกมาอีกนิดนึงค่ะ ก็คุณแฟนขับรถเนาะอยู่ตรงสามแยกเนี่ยค่ะ เราจะเลี้ยวไปทางขวามือเจ๊ก็มองเล่นมาทางซ้ายอย่างเงี้ยก็จะมีเสาหลักกิโลน้อยๆสีขาวๆพี่แจ๊ค จะเห็นคนนั่งอยู่บนหลักหลักกิโล นั่งแบบนั่งนั่งยองๆนั่งยองๆแล้วกอดเข่าอย่างเงี้ย เออเป็นผู้ชายลักษณะคือแบบว่าเอืม อืม อืม อืม ขาเขาดู ดูน่าสงสารดีกว่า อืม
เสื้อผ้าเขาก็จะมอมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นั่งกอดเข่าอยู่บนหลักกิโล ซึ่งใครจะไปนั่งกอดเข่าอยู่บนหลักกิโลน้อยๆอันเล็กๆนะไม่ได้อันใหญ่เหมือนที่เขาโฆษณาเนาะอันเล็กๆอย่างเงี้ยนั่งอยู่ได้เขาไม่ได้นั่งอยู่บนนั้น เขาน่าจะลอยอยู่บนนั้น แต่โชคดีที่เขาไม่ได้หันมาสบตากับเจนะ
ก็ไปแล้วไปเลยค่ะ ผมว่าเขา อาจจะอยู่ตรงนั้นแหละแล้วเรา ไป ไปเห็นเขาพอดีไปจูนติดกับเขาพอดี โหนั่นคือเรื่องราวของคุณเจที่ทำอาชีพ safety นะ ครับก็บ่งบอกได้เลยว่าเออ หรือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีโอกาสจะได้เจอสัมผัสใกล้ชิดใกล้ เคีเราผ่าน ค่ะ ค่ะ ค่ะ ยงกับพวกเขาเหล่านี้ไม่น้อยกว่าอาชีพอื่นๆที่เราได้เกริ่นมาตั้งแต่ข้างต้น นะฮะนั่นคือเรื่อง ค่ะ

ทั้งสองเรื่องที่มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน นะฮะทีนี้เนี่ยผมยังไม่เคยถามคุณหนูแว่นเลย ค่ะ
ถ้าพูดถึงความเชื่อเรื่องของผีของสาง
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์คุณหนูแว่นเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ว่าโลกนี้มีผี

สิบค่ะ เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์คือ
คือด้วยความที่ว่าเราไม่เคยเจอเป็นตัวเป็นตน
อย่างมากก็แค่ได้ยินเสียงแค่นั้น
มาเป็นแค่เสียง แต่ยังไม่เคยเห็นเป็นแบบตัวเป็นเป็นตรงตรง ใช่ค่ะ
ใช่ ถ้าวันไหนมีโอกาสได้เห็นก็จะเชื่อเต็มร้อย อ่าโอ ใช่
เค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เยอะ เยอะ เยอะนะ
ด้วยความที่ว่าลูกชายเขาเคยเจอด้วยไง
เราก็เลยตอนแรกก็เชื่อเชื่อไม่ถึง เก้าสิบ หรอกค่ะ
วันนี้คุณหนูแว่นเอาเรื่องมาฝากชาวสถานีผีดุของเรา
มาพร้อมกับเรื่องขวางทางบุญ
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องถามก่อนว่าเป็นประสบการณ์ของใคร
เป็นประสบการณ์ของพี่ที่เคยทำงานด้วยกัน

ช่วงคาบเกี่ยวระหว่างปลายปี หกสาม แล้วก็ต้นปี

เป็นยังไงครับที่บอกว่าเป็นการไปขวางทางบุญ
ก็คือเหตุการณ์นี้ที่ พี่เขาเล่าให้ฟัง
ขอสมมุติชื่อเป็นชื่อพี่ปลานะคะ
ก็คือว่าด้วยความที่ว่าไม่ไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ย
เราได้มีโอกาสที่จะทักไปหาพี่เขา
เพราะว่าเรามีความสนใจที่อยากจะไปบวชชี

บวชชีหมายถึงบวชชีพรามหรือแบบ

เขาบอกว่าในช่วงคาบเกี่ยวระหว่างปีหกสามหกสี่อะค่ะ
ช่วงนั้นพี่ป๊าเขารู้สึกว่าเขาเหมือนตัวเองจะดวงตก
เพราะว่าทำงานอะไรไปอะ

เราเสนองานอะไรไปมันไม่เหมือนกับที่เขาทำงานผ่านมาประมาณ สี่ห้า ปี ค่ะ แล้วพอเขารู้สึกแบบนี้เขาก็เลย
ว่าเขาเคยไปคุยกับ รุ่นน้องในที่ทำงานคนนึงว่า เขาแนะนำมาให้อะค่ะว่าเนี่ยลองไปดูดวงไหม
ที่วัดวัดหนึ่งมีพระครูเขาดูดวงได้
พอได้ยินนึกได้พอเขานึกได้ปุ๊บเขาก็ หาวันไปค่ะ
พอได้วันไปเสร็จเขาก็ไปเจอพระครูท่านนี้เอาวันเดือนปีเกิดให้
พระครูเขาก็ทักมาค่ะว่าเนี่ยดวงตกนะ

แต่ว่าไม่เป็นไร ให้สวดมนต์ถือศีลนะคะ
แล้วก็ทำการภาวนาสวดอ่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ
สวดบทเบิกบุญนะคะ
แล้วก็พระครูก็ย้ำว่ายังไงเวลาทำงานอะ
ปกติเราเป็นคนพูดเยอะใช่ไหม

เวลาพูดไปมันอาจจะไปขวางหูขวางตาค่ะ
หูขัดตาใคร ได้ โดยที่แบบเขาไม่รู้ตัว อืม อืม
โอเคกลับมาจากไปดูดวง

แต่ก็ยังไม่ดีขึ้น
ในชีวิตหน้าที่การงานเขาก็ยังไม่ดีขึ้น
เขาก็เลยเอ๊ะคราวนี้จะทำยังไงดี

เขาก็เลยคิดได้ว่าโอเคเราต้องไปปฏิบัติธรรม
เพราะว่าเขาชอบชอบในเรื่องของการปฏิบัติธรรม
การสวดศีลภาวนาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่พี่ปาเนี่ยเขาก็บังเอิญว่าเขาไปรู้จักกับแฟนของนักร้องท่านหนึ่ง ครับ

พอพูดถึงสระบุรี พิจิตร
ผมจะนึกถึงเรื่องเล่าในในรายการเลยนะ เออเออ ใช่

ว่าเนี่ยเดี๋ยวแม่จะไปวัดนี้นะ
ที่สระบุรีไปส่งแม่หน่อยได้ไหม
ลูกเขยเขาก็โอเคเดี๋ยวไปส่งให้
พอถึงวันนะคะเขาก็ออกกันแต่เช้ามืดเลยนะ
ไปถึงที่นู่นประมาณแปดโมงเก้าโมงเช้า อืม
ก็ไปส่งไปส่งเสร็จพี่ปาบอกว่า

เห็นคนอื่นเขาปฏิบัติกันละ

ปกติเขาไม่รับเขานะ อ่าแต่ไหนไหนก็ไม่เป็นไร อืม
ไหนก็มาแล้วก็เดี๋ยวให้ไปเก็บข้าวของ
แล้วก็เปลี่ยนชุดอ่าพี่ป๊าได้ยินอย่างนั้นก็ให้ลูกเขยเขากลับบ้าน
เขาก็ไปเก็บของไปเปลี่ยนชุดแล้วก็มาเจอแม่ชี
ช่วงเช้าที่เขาไปถึงอะค่ะเขาก็ปฏิบัติตามพิธีกรรมของทางนั้นนะคะ
พอถึงปฏิบัติเสร็จฉันเพลเสร็จอะไรเสร็จก็มีประกาศมาว่าเดี๋ยวช่วงบ่าย
ให้มาเจอกันที่ลานตรงที่มีพระพุทธรูปนะ
ซึ่งลานตรงนั้นมันเป็นลานทรายอะค่ะแล้วก็มีพระพุทธรูปตั้งอยู่
โอเคพอถึงช่วงบ่ายพี่ปาก็มาทุกคนก็มาตามเวลาที่นัดไว้
แล้วคราวนี้อ่าก็ได้มีเจ้าหน้าที่อะค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็น
ขั้นตอนในการนั่งสมาธิ ซึ่งการนั่งสมาธิอะค่ะ เขาแนะนำว่า อืม
นั่งสมาธิไปเรื่อยๆให้สวดภาวนาแค่หนอ อืม อ่าแค่หนอแค่นั้น
ถ้าได้ยินเสียงอะไร ห้ามลืมตา อ่าหลังจากเสร็จสิ้น อืม อืม
ก็นั่งสมาธิกัน ในขณะที่นั่งอะค่ะ พี่ปาเขาก็ได้ยินเสียงละ อืม
ได้ยินเสียงมีคนมากระซิบข้างๆหูว่าหนอ หนอแบบรัวๆมากเลย
เนาะเนาะเนาะเนาะเนาะเนาะเหมือนเป็นการเร่งจิตนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนนู้นกรี๊ดคนนั้นกรี๊ดคนนี้ร้องไห้
จนกระทั่งมาถึงตัวพี่ปาเอง เขารู้สึกว่าเขาเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ อืม
ค่ะเขามีความรู้สึกว่าอึดอัด อยากร้องไห้ อยากหัวเราะ
มัน มันไม่รู้ว่ามันจะแสดงออกทางไหนดี
รู้สึกยังไงดีจนสุดท้ายเขาก็เปล่งเสียงหัวเราะออกมาดังมาก อืม
แล้วก็หงายไปเลย ในช่วงที่หงายก็มีคนมารับนะคะ อืม
คนที่รับเขาก็พาเขาพยุงนั่งเหมือนเดิม ครับ
แล้วคราวนี้หลังจากที่ทุกคนมีอาการแบบนี้หมดแล้ว ก็มีพระอาจารย์นะคะ
เขาบอกว่าต่อไปเนี้ยสิ่งที่ไม่ดีอะได้ออกจากตัวเราทั้งหมดแล้ว ไม่ อืม
จะเป็นครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวที่เป็นอย่างนี้
เพราะว่าเราทุกคนดูแลเขาไม่ดี อืม
ดูแลเขาไม่ได้มันก็เลยเหมือนกับแบบเป็นการให้โทษอะค่ะ ค่ะ ครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ให้ทุกคนไป เหมือนไปรีแลกซ์อะค่ะ
แล้วก็นัดเจอกันที่สาราเพื่อมาสวดมนต์เย็น
นะตามเวลาที่เขานัดไว้ อืม
หลังจากนั้นพอถึงเวลาทุกคนก็มารวมตัว รวมตัวเสร็จ
พี่ปาเขาก็บอกว่าเห็น อ่า
คนนะคะถือตะกร้ามา อืม
ซึ่งในนั้นเนี่ยมันจะมี มอแล้วตามด้วยตัวเลขเขาจะม้วนๆไว้ ให้ทุกคนหยิบสุ่มหยิบ อืม
ให้สุ่มหยิบ พี่ปาเขาก็หยิบคนนู้นก็หยิบคนนี้ก็หยิบ เออ
ซึ่งเขายังไม่รู้ว่าไอ้ที่หยิบเนี่ยหยิบเพื่ออะไร
ใช่แต่ถ้าคนที่เคยมาเขาจะรู้แต่ด้วยความที่ว่าพี่ป๊าไม่เคยมาเขาก็ไม่รู้
เขาก็หยิบพอหยิบเสร็จปุ๊บเขาก็เปิดขึ้นมาดูแต่เขาจำไม่ได้นะคะว่า
ว่าเขาได้หมายเลขที่เท่าไหร่ ค่ะหลังจากนั้นก็ มีทางเจ้าหน้าที่อะค่ะ อ่า
เขาประกาศมาบอกว่าเดี๋ยวต่อไปเนี้ย จะเป็นการฝึกอีกอย่างหนึ่งอืม ครับ
ซึ่งจะมีแม่ชีอะค่ะ เดินไปส่งแต่ละคนที่มอของที่ตัวเองได้ อืม
ถึงเวลาก็ก่อนถึงเวลาเขาก็มีแจ้งมาว่าต้องนั่งกี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้
ห้ามทำอะไรห้ามสวดอะไรค่ะเขาก็จะแจ้งหมดเลย
พอถึงเวลาก็เดินไป พอถึงมอของพี่ปาค่ะ
พี่ป๊าเขาบอกว่าทางมันเป็นเหมือนสะพานข้ามคลองเล็ก
เดินไปประมาณเจ็ดแปดเก้าก็จะเป็นประตูเปิดแล้วก็จะเป็นเหมือนกระต๊อบเล็ก
แม่ชีเขาก็ส่องไฟฉาย ส่องไฟฉายไปเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยศพอาจารย์ใหญ่นะ
ซึ่งพี่ป๊าเขาบอกตอนที่เข้าไปเห็นแค่ศพเดียว
แล้วแม่ชีก็บอกว่าอะเดี๋ยวจุดทูปหนึ่งดอกแล้วก็ให้ทำการกล่าวตาม
ค่ะพี่ป๊าก็กล่าวตามไปเรื่อยเรื่อยจนกระทั่งมีประโยคนึงที่พี่ป๊าเขาบอกว่าเขาไม่อยากกล่าวเลย
แต่เขาไม่กล่าวก็ไม่ได้ ก็คือขอเชิญอาจารย์ออกมา
อาจารย์ในที่นี้ก็คือที่นอนอยู่ ข้างหน้า ข้างๆอยู่ใน มอเดียวกันนั่นแหละ ที่นอนอยู่ ใช่ ใช่ ค่ะ
อาจารย์ใหญ่ ศพ อืมขอเชิญอาจารย์ออกมานะ พี่ปาบอกจะไม่กล่าวก็ไม่ได้ อืม อืม
กล่าวเสร็จก็จุดทูบ แล้วเขาสังเกตเห็นอาสนะค่ะอยู่ค่อนข้างที่จะชิดโลงเลย
เขาเลยบอกแม่ชีว่าถามแม่ชีค่ะว่าหนูขออนุญาตขยับอาสนะออกมาหน่อยได้ไหมคะ
แม่ชีบอกไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ตรงตามหลักสูตร อะไม่ได้ก็ไม่ได้ อืม
พี่ป๊าก็เข้าไปเข้าไปเสร็จนั่งสมาธิฝึกจิตก็ได้ยินเสียงแม่ชีเขาเดินออกไปละ
พอแม่ชีเดินออกไปได้สักพักหนึ่งสิ่งที่มาแทนก็คือบรรยากาศที่มันเงียบ
เงียบมากเงียบกริบจนได้กระทั่งได้ยินเสียงหายใจของตัวเองอะค่ะ อืม
นั่งไปสักระยะหนึ่งได้ยินเสียงกบร้องผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งได้ยินเสียงเหมือนเป็นเสียงลมหายใจ
แต่พี่ป๊าเขาก็ยังคิดในแง่ดีว่าคงเป็นลมเสียงลมหายใจของหมาแหละ
คงมีหมาอยู่แถวนี้แหละ ผ่านไปสักพัก ได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ด้านนอกเป็นเสียงผู้ชาย
คุยกันนานอยู่ค่ะแต่ว่าจับใจความไม่ได้ว่าคุยกันว่าอะไร นะคะ
พอได้ยินเสียงคนคุยเนี่ยพี่ปาก็นึกแล้วว่าแถวนี้คงมีหมู่บ้านใกล้ๆเนาะ
คงมีชาวบ้านเขาเดินผ่านกันมาแหละ

ใช่ เสร็จแล้วคราวนี้เสียงเงียบ พี่ปาก็นึกละเอาทำไมเงียบล่ะ ครับ อืม
พูดอีกสิคุยกันอีกสิอย่างเงียบอย่างนี้สิ
คิดตรงนี้เสร็จก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์อะค่ะไปทางด้านหลัง

พี่ป้าก็คิดอีกคิดในแง่ดีอีกว่าโอ๊ยคงใกล้ถนนเนาะแถวเนี้ย
ตรงใกล้ถนนก็ไม่มีอะไรแล้วก็เสียงทุกอย่างก็เงียบ
แล้วคราวนี้เริ่มแล้วเริ่มมีเสียงหายใจรอบๆตัว รอบๆตัว
พี่ป๊าก็นึกในใจกลัวก็กลัว จะลืมตาก็ไม่กล้า
จนผ่านไปสองชั่วโมงแม่ชีเขามารับ
พอแม่ชีมารับปุ๊บ ฉายไฟฉายเข้ามาหา
สรุปว่าไม่ได้มีศพอาจารย์แค่ศพเดียว

แต่ตอนที่ฉายมาเขาฉายแค่ศพเดียว ฉายมาแค่โรงเดียว
อีกโรงหนึ่งก็อยู่ขนาดข้างเขานี่แหละ
เขาก็เลยคิดว่าอ้าวแสดงว่าเสียงลมหายใจเมื่อกี้
ไม่น่าจะใช่สิ่งที่เขาคิดละ น่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง อืม
พี่ป๊าก็นึกว่าเออเจอแค่นี้ดีแล้วแหละไม่ต้องเจอไปมากกว่านี้หรอก
บางคนเท่าที่ฟังมาเจอหนักมากเลยนะเจอหนักกว่านี้อีก
เจอหนักกว่านี้อีกแต่พี่ ปาเขาก็เบาใจไงคะว่าเขา เจอแค่นี้ดีแล้ว อืม อืม
เขาก็เดินออกไปพร้อมแม่ชีแม่ชีก็ถามเป็นยังไงบ้างลูก
ก็ดีนะคะก็ดีนะแถวนี้คงจะใกล้หมู่บ้านคงใกล้ถนน
หนูได้ยินเสียงคนคุยกันด้วยได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ด้วย
แม่ชีหันมาเลยค่ะต้องซ่อมนะ
ต้องซ่อม หมายถึงว่า ใช่
ต้องซ่อมก็คือเขาต้องทำแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง

อันนี้พี่ปาเขาก็เลยพูดเลยค่ะหนูไม่ซ่อมอะ
ถ้าหนูซ่อมหนูจะโทรศัพท์ให้คนที่บ้านมารับหนูตอนนี้เลย ครับ

พอมาอีกวันหนึ่งอะค่ะ ช่วงประมาณเที่ยงเที่ยง
ก็เดินไปหาแม่ชีด้วยความที่ว่าเขามีความเอ๊ะอยู่ในใจว่า
ข้างบนมันต้องมีหมู่บ้านสิ ไม่งั้นเขาจะได้ยินเสียงคนคุยกันได้ยังไง อืมอืม
เขาก็อยากรู้อยากไปพิสูจน์ให้เห็นกับตาว่า
มันน่าจะมีหมู่บ้านนะมันน่าจะใกล้ถนนนะ
ก็เดินไปหาแม่ชีบอกแม่ชีเนี่ยแต่เมื่อคืนเนี่ยหนูได้ยินจริงนะ
แถวนี้มันคงจะใกล้หมู่บ้านใช่ไหม
แม่ชีก็เลยหันมาแล้วบอกว่าเธอที่เนี่ย พื้นที่มีเป็นสิบสิบไร่
คนที่ไหนจะมาเดินรถที่ไหนมันจะมาแข่งให้เธอได้ยิน
แต่หนูได้ยินจริงนะก็ยังขยันขยออะค่ะ
จนสุดท้ายแม่ชีก็พาขึ้นไป
สรุปพี่ปาเขาบอกว่าตรงนั้นมันเป็นป่าจริง
ไม่ ไม่มี หมู่บ้าน ไม่มีหมู่บ้าน ไม่มีถนน
ใช่ แล้วแม่ชีก็เลยบอกว่าศพอาจารย์ใหญ่สองศพอะ
ที่เห็นด้านในคือเขาประสบอุบัติเหตุ
แล้วเธอเห็นรถมอเตอร์ไซค์ข้างไหม
เนี่ยอาจารย์ใหญ่เขาห่วงรถมาก
เขาก็เลยต้องเอามาไว้ที่นี่ด้วย

มีรถมอเตอร์ไซค์ที่ประสบอุบัติเหตุ
ใช่เขาอยู่อยู่ ด้วยอยู่ข้างๆกระต๊อบเลย อยู่ด้วยเห รอ อืม
พี่ป๊าบอกสภาพมอเตอร์ไซค์ดูไม่ได้

เขาไม่เอกใจไม่เอ๊ะไม่อะไรละ

เขาบอกว่ากลิ่นเหมือนทูบผสมฟอร์มาลีน

ป๊าก็รู้แล้วสงสัยเขาคงเดินมาส่ง

ไม่ต้องเดินมาส่งนะหนูเดินกลับเองได้ ครับ
จนวันสุดท้ายของการปฏิบัติธรรม แม่ชีเขาก็ให้กระดาษเล็ก ๆ มา มันจะมีชื่ออาจารย์อยู่นะคะมีชื่ออาจารย์อยู่สองคนแม่ช
ก็ยื่นให้เขาบอกว่าอย่าลืมไปทำบุญให้เขานะกลับไปอะ

พอถึงเวลาลูกเขยเขาก็มารับ

แม่บอกเขาไปเลยนะรถเต็มแล้ว

เพราะว่าทางเข้ามันค่อนข้างที่จะเปลี่ยว

คือพูดเหมือนพูดดักไว้ก่อน

ใช่แค่รู้สึกว่ากลัวเฉยๆอะกลัวเฉย
ว่ากลัวจะมีคนมาโบกแล้วแบบเขาตามกลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

พี่ป๊าเขาก็เอากระดาษใบเนี้ย
ไปที่ห้องพระไปเก็บไว้ใต้หิ้งพระ

ตกกลางคืนก็คือนอนกัน

เกาะหลังคารถกลับมาบ้านด้วย

ใช่แล้วคราวนี้เขาก็เลยเช้ามา

น่าจะเป็นวิญญาณ

ระยะเวลาผ่านมาประมาณหนึ่งเดือน

การงานก็ไม่มีอะไรดีขึ้น

เพื่อนร่วมงานเริ่มไม่โอเคกับเขาเยอะขึ้น

ในเมื่อเป็นอย่างนี้เขาก็คงอยู่ไม่ได้

ก่อนที่เขาจะลาออกเขาก็ไปคุยกับน้องคนหนึ่ง

พี่จะลาออกทำไมเขาก็พูดพูด

นิ่งไปพักหนึ่งอะค่ะ แล้วเขาก็
หันมาบอกพี่ปาว่าพี่ปารู้ไหม

ไม่นะพี่ก็เป็นของพี่อย่างเงี้ยแหละ

ไม่ใช่อะ มันไม่ใช่พี่ปาคนเดิม

ซึ่งจริงๆนิสัยพี่ปาค่ะ

อารมณ์ดีต่อให้ทำงาน
กับใครก็ตามเขาจะมีเหตุมีผลเสมอ

สิ่งที่น้องสังเกตได้คือเขาไม่ยิ้ม

ก็ไปหาพระครูท่านเดิมที่เขาไปดูดวง

พระท่านก็บอกอืมดีแล้วที่ออก

อ้าว ทำไมอะ

ว่าเขาจะต้องลงไปด้านล่าง

แล้วเขาจะต้องไปคุยกับพนักงานไปนั่งทำงาน

อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยง

อืมก็โชคดีของเขาแล้วที่เขาตัดสินใจ

เขาอาจจะติดโควิดแล้วอาจจะเป็น
มากกว่านี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ อืม อืม
หลังจากนั้นพระครูเขาก็ให้

มาเดือนนึงก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น

หลวงพี่อีกท่านหนึ่งแทนเขาก็อาบน้ำมนต์ให้

บอกว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย

จนชีวิตเขาพลิกหลังจากลาออกนะคะ

เขาจะต้องเปิดร้านขายของชำเล็ก

เพื่อที่จะได้เอามาในช่วยในเรื่องของ

ก็ได้เปิดร้านขายของชำที่ตั้งใจไว้

เขาก็รับได้รับโทรศัพท์

บอกว่าแม่เนี่ยพ่อเป็นอะไรไม่รู้
พ่อปวดหัวปวดหัวแบบไม่มีสาเหตุ

หงุดหงิดจากเป็นปกติเป็นคนที่ไม่หงุดหงิดง่าย
คราวนี้เขาหงุดหงิดขึ้นมาเลยเหมือนปรี๊ดเลย

ก็วางสายไป แล้วคราวนี้ อืม

แต่ในช่วงที่ขายดีมันมักจะมีเรื่องมาตลอด ครับ

พี่ป๊าเขาไม่ไหวแล้ว

ขายของดีก็มาเป็นอย่างนี้อีก
ก็นึกถึงแม่ชีท่านหนึ่งที่เขารู้จัก

แม่ชีก็บอกว่าลองไปดูดวงไหม

เพื่อนเขาก็บอกเออเนี่ยกำลังอยากจะดูดวงอยู่พอดี
ไปกันไหมก็นัดวันไปกัน
พอไปถึงสองคนก็เอาวันเดือนปีเกิด

ค่ะว่า ถามจริงๆ
ทักว่าดวงเองสองคนจะรวย

ถ้าเกิดอยากจะให้ชีวิตดีขึ้น
อยากจะให้แสงสว่างในตัวเองมีพอ

แล้วก็หาตะปูห้านิ้วมาให้เขาครับ
พี่ป๊าก็นึกแล้วตะปูห้านิ้วจะไปหามาจากไหน

พี่ปาเขาบอกว่ามันค่อนข้างที่จะหายาก

ให้แต่ละคนนะคะเอาของตัวเองอะ
ไปฝังที่ไหนก็ได้ในวัดนั่นแหละ

ดีขึ้นค่ะ พี่ปาได้งานทำ

เพราะว่าเขาบอกว่าทำงานที่นี่มันไม่โอเคเลย
คือมันมันไม่ดีมันไม่ดีเลย

ก็เกิดเรื่องคือลูกสาวเขาก็ต้อง
ลาออกจากงาน คราวนี้ก็เคว้ง

ก็โทรไปแม่ชีก็บอกว่าถ้าจะมาหา

เขามาอยู่ที่วัดป่าแถวปฐุมธานี
วัดป่าเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนจังหวัด

ถ้างั้นเดี๋ยวช่วงสงกรานต์เดี๋ยวหนูไปหา อืม

ช่วงสงกรานต์อะก่อนที่ลูกเขยเขา
จะกลับบ้านอะ ไปส่งแม่ก่อนได้ไหมอืม

เดี๋ยวไปส่ง หลังจากที่คุยกัน

สรุปสุดท้ายมีรถมอเตอร์ไซค์มาชนหลัง

มันเหมือนพี่ปาก็มานั่งคิดแล้ว

เขาบอกว่าเอางี้เดี๋ยวไปส่งเองก็ได้

พอถึงวันนะคะแฟนพี่ป๊าก็ไปส่ง

เพราะว่าแฟนพี่ป๊าเขาปวดหัวแบบเหมือนหัวจะระเบิดอะค่ะ

ไปถึงก็เย็นแล้วก็วนอยู่สองรอบ

มันก็เลยดูเปลี่ยวพี่ป๊าก็เริ่มท้อใจแล้ว

จนกระทั่งแม่ชีเขาเดินมา
เขาบอกว่าลงมาสิ

วันนี้ แม่ชีก็บอกว่ารู้แล้ว

ค่ะหลังจากนั้นพี่ป๊าก็ลงไป

เปลี่ยนอะไรเสร็จสับแม่ชี
ก็พาไปหาพระอาจารย์เพื่อไปรับศีล

เขาก็รับทำการรับสินอะไรเรียบร้อย อืม

แนะนำพี่ปาให้กับพี่เลี้ยง

พี่ออยก็ให้พี่ปาสวดมนต์

มันไม่มีกระจิตกระจายสวดมนต์เลย

เขาสวดอะไรก็สวดไม่รู้เรื่องสักอย่าง

กำลังสวดมนต์โทรมาหาแม่เนี่ย

บอกแม่มึงไปไหนเนี่ยไม่ดูแลพ่อมึงเลย
แม่เขาก็แบบอ่าพี่ปาเขาก็แบบ โอเค

แฟนหนูปวดหัวมากแม่ชีก็ตกใจเกิดอะไรขึ้น
พี่ปาก็เล่าให้ฟัง จนแม่ชีเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ไหม
ใจเย็นเย็นก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าอะ
เดี๋ยวพาไปหาพระอาจารย์อีกรอบนึงเผื่อท่านจะมีอะไรดีๆแนะนำมา
พี่ป๊าก็โอเคก็กลับไปสวดมนต์เหมือนเดิม
ในขณะที่สวดมนต์นะคะ พี่ปาบอกว่าได้ยินเสียงหมาหอนดังมาก
รอบที่พักเขาเลย ดังจนสะกิดพี่ออย
พี่ออนก็บอกว่าหมามันหอนเรื่องของมัน

เขาก็สวดสวดจนแบบจนจบอะค่ะเขาก็มีความพยายามในการสวดจนจบ
เดินได้ไม่บังคับหรือถ้าจะไม่เดินก็นั่งสมาธิอยู่ในนี้ก็ได้ พี่ออยก็เดินออกไป
คราวนี้พี่ป๊าก็คิดแล้วอืมไปเดินดีกว่า พอลงจากที่พักมาค่ะ
หมาดำ ประมาณหกตัวเจ็ดตัวมาล้อมรอบพี่ปาหมดเลย อืมครับ
แล้วทั้งเห่าทั้งหอนทั้งกันโชคพี่ปาก็นิ่งแล้ว
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี แล้วคราวนี้ด้วยความที่ว่าที่พักติดกับโรงครัว
ใกล้ใกล้โรงครัวคนโรงครัวก็ตะโกนขึ้นมาเลย
แล้วพี่ป๊าก็ไปเดินจงกรม แล้วก็กลับมาค่ะ
ในช่วงที่กลับมาเนี่ยเขาได้ยินคนในโรงครัวถามแม่ชี
เนี่ยเมื่อคืนอะคนมากันเยอะเลยเนอะ แม่ชีก็หันไปมองบอกไม่มีนะ
คนมาสุดท้ายคือปลาเนี่ยแหละจะมีใครมาอีก เขาบอกจริงๆเห็นจริงๆทั้งผู้หญิงผู้ชายเดินเรียงคิวต่อแถวกันมาเลยเยอะมาก
เอาไม่ใช่คนที่จะมาบวชเหรอแม่ชีบอกไม่ใช่ไม่มีแล้วไม่มีนะ
มีแต่ปานี่แหละมาคนแรก พี่ปาได้ยินเขาก็คิดแล้ว เอ๊ะหรือจะเป็น
วิญญาณที่เขาตามมาจากที่บวชอีกที่หนึ่ง เขาบอกเยอะมาก เยอะนะ
บอกว่าเดินมาเยอะมากเขาก็เลยสงสัยก็เลยถามแม่ชี
พอหลังจากนั้นนะคะแม่ชีก็พาไปหาพระอาจารย์ พี่ปาก็บอกเนี่ย อืม
หนูจะมาลาศีลเพราะว่าแฟนปวดหัวหนักมากเลย
แฟนปวดหัวแบบไม่รู้สาเหตุ พระอาจารย์ก็เอ็ดเลยค่ะ
แฟนมึงอะมีมือมีตีน เดี๋ยวเขาปวดหัวเขาปวดหัวเยอะเยอะมากมาก
เดี๋ยวเขาก็ไปหาหมอเองแหละเดี๋ยวอายุห้าสิบสองมันก็ตายแล้ว
ทักอย่างนี้เลยเหรอ ใช่ทักอย่างนี้เลยคราวนี้พี่ปลาขึ้นเลย
บอกทำไมพระอาจารย์ทักมาอย่างเงี้ยทำไมพูดอย่างเงี้ย เขาไม่โอเคละ
แล้วสีหน้าเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปอีกคนนึงละ แล้วคราวนี้พี่ปาก็นึกขึ้นได้
ถ้างั้นหนูขอถามเรื่องพ่อหนูแล้วกัน วันนี้พ่อหนูเป็นยังไงบ้าง อืม
วันนั้นละถ้าเองจะทำบุญทำให้ตัวเองดีกว่าไหม อื อืม
คราวนี้พอพี่ปาได้ยินอย่างนี้อีกเขาก็ยิ่งบวกเพิ่มเข้าไปอีกความหงุดหงิด
ไม่พอใจแล้วก็เลยลาลาพระท่านเลย ลาเสร็จแม่ชีก็พากลับมา
ที่พัก แม่ชีก็ไม่ทักนะคะพอไม่ทักไม่อะไร
จนพี่ออยมาเห็นพี่ออยเขาก็ถามเป็นยังไงบ้าง
พี่ป้าเขาก็เลยบอกว่าพี่ออยพระท่านเขาดูดวงเป็นด้วยเหรอ
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าแฟนหนูมันจะตายก็ให้ตายไป
อืม เออ ซึ่งเขาเป็นคนที่ไม่น่าจะพูดอะไร ปกติเขาไม่ใช่คนแบบนี้
อะไรอย่างนี้จาก บุคลิกใช่ไหม ใช่ใช่จากบุคลิกจากที่เราเคยคลุกคลีกับเขามา
เขาไม่ใช่คนแบบนี้เลย แล้วคราวนี้ อ่าคืนที่สองเขาก็สวดมนต์ค่ะ ครับ
คราวนี้เขาเริ่มมีสมาธิมากขึ้น เริ่มสวดได้อะไรได้เขาก็เลยไปหาแม่ชี
บอกว่าแม่ชีหนูเริ่มสวดมนต์ได้แล้วนะ แม่ชีก็บอกดีถ้างั้นเอาเล่มนี้ไปสวด อืม
อืม เปิดหน้านี้นะแล้วสวดบทนี้นะ สวดประมาณสักประมาณห้าจบ อืม อืม
โอเคพี่ป๊าก็รับมาแล้วก็มาสวด พอสวดได้ถึงช่วงที่สาม อืม
นะคะรอบที่สาม หมาหอนอีกแล้ว พี่ปาก็สะกิดพี่ออนเหมือนเดิม อืม
พี่ออยก็บอกว่าช่างมันมันจะหอนช่างมันอย่าไปทักอย่าไปยุ่ง
เขาก็สวดพอสวดจบ ก็นึกขึ้นได้ว่าเออต้องโทรหาลูกสาวนะ
ก็เลยโทรหาลูกสาวเขา โทรเสร็จปุ๊บลูกสาวเขารับสาย
เสียงลูกสาวเขาพูดมาเลยค่ะแม่ทำอะไรอยู่เนี่ย อืม
หนูแม่รู้ไหมว่าหนูร้อนมากเลยแม่ทำอะไรอยู่
ตอนนี้แม่ทำอะไรอยู่หนูหงุดหงิดมากหนูร้อนมากหนูไม่ไหวแล้ว
พี่ป๊าก็เลยพูดไปว่าฟังแม่นะลูก
ให้หนูอะขึ้นไปบนห้องพระแล้วจะมีกระดาษเล็กๆจะมีชื่ออยู่สองชื่อ
หยิบมาให้แม่หน่อย ลูกสาวเขาก็ขึ้นไป
พอเปิดประตูห้องพระแค่นั้นล่ะค่ะ เสียงแก้วน้ำบนหิ้งอะ
แตกดังโพะแตกแบบไม่มีสาเหตุ
อยู่ดีดีก็แตก แต่พอแตกเสร็จลูกสาวเขาอารมณ์เบาลง อืม
พอลมเบาลงก็เดินเข้าไปหยิบบอกเนี่ยแม่หนูเจอละ
เดี๋ยวหนูถ่ายรูปส่งให้นะ พี่ปาก็เลยตั้งใจว่า ครับ
จะเอาชื่ออาจารย์สองชื่อนี้ให้พระอาจารย์อยู่ในตอนเช้า
ว่าเป็นแบบที่เขาคิดไว้ไหมใช่อาจารย์ไหมที่ทำให้เหมือนแบบชีวิตพี่ปาเขาเป็นแบบนี้
ตกเช้ามาก็เอาชื่อให้อาจารย์ดูพระอาจารย์เขาก็บอกว่า ไม่ใช่หรอก อืม
ไม่ใช่อาจารย์สองคนนี้หรอกสองคนนี้เขาเหมือนเขาสละร่างกายตัวเอง
เพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาไม่มาทำกับเราแบบนี้หรอก อ่า อ่า
แต่มันเป็นเพราะว่าเราดวงตกแล้วไปที่ที่จุดตรงนั้นที่มีดวงวิญญาณเยอะ
มันก็เป็นธรรมดาที่มันจะมีดวงวิญญาณที่ไม่ดีตามเรากลับมา
หมายถึงวันที่ไปนั่ง สมาธิในมครั้งนั้นเนี่ย สิ่งที่เป็นอาจารย์ใหญ่ไม่ได้ตามมา
แต่สิ่งที่ตามมาคือตรงนั้นแน่นอนว่ามันเป็นป่าช้า ค่ะ
ดวงวิญญาณดวงอื่นผีสัมภเวสีอื่นตามเข้ามา
พี่ปานเขาดวงตก ที่ลูกเขยเขาฝันว่ามีผู้หญิงเกาะรถมา ใช่ นั่นแหละ

เขาตามพี่ปามาง่ายแล้วบอกกับว่าเขาดวงตกพอดี
ไปอะ ให้เอากระดาษที่มีชื่อไปเผานะ แล้วไปทำบุญทำบุญให้เยอะ ๆเออสวดมนต์ให้เยอะๆพี่ปาก็โอเค พอหลังจาก อ่าบวชที่นี่เสร็จปฏิบัติธรรมที่นี่เสร็จพี่ปาเขาก็กลับบ้าน อืม อืม อืม อืม
กลับบ้านก็ไปเอาชื่อตรงเนี้ย ไปเผาทำบุญสวดมนต์ เป็นประจำเลย อืม
จนกระทั่งเขาสัมผัสได้ว่าชีวิตเขาเริ่มดีขึ้น หลังจากบวชที่เนี่ยที่ล่าสุดนะคะ
ชีวิตเขาดีขึ้น งานเขาโอเคขึ้น แล้วจู่ๆสิ่งที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ
หลังจากที่กลับมาประมาณสองสามวันนะคะ อาการปวดหัวของแฟนเขาอะ
เดี๋ยวเขาจะกลับต่างจังหวัดเพื่อไปเอาขัน ที่เขารับไว้อะค่ะ อืม
กลับมาบ้านก็คุยกับลูกเขยว่าเออเนี่ยเดี๋ยวพาแม่ไปหน่อยนะ
ถึงเวลาก็พาไปแต่ไปก็ยังไม่ได้กลับวันนั้น
ตกกลางคืนเขาก็ต้องนอนที่นั่นซึ่งเขาเองเขาก็ต้องนอนกลางเต็นท์
อยู่ช่วงบริเวณหน้าบ้านเพราะว่าในบ้าน คนนอนเต็มละ
มีคนอยู่เต็มแล้วเขาก็ต้องนอนกับลูกเขยข้างนอก
พี่เขาบอกว่าในช่วงคืนนั้นนะคะช่วงที่นอนอะเขายังนอนหลับไม่สนิทนะคะ
ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินรอบเต็นท์ เขาก็เลยลืมตาขึ้นมา อืม
สรุปสิ่งที่เห็นคือเป็นผู้หญิง ผู้หญิง อ่าชะลาละ
หยุดเดินใช่คนแก่หยุดเดินพอพี่ปาลืมตาแค่นั้นนะคะเขาก็หยุดเดิน
แล้วเขาก็เหมือนพยายามจะเอาตัวเข้ามาในเต็นท์ จนพี่ป๊าเขาต้องลุกขึ้นอืม
แล้วเขาก็ร้องเฮ้ยลูกเขยเขาก็สะดุ้งถามมีอะไรแม่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรสงสัยเมื่อกี้แม่ตาฝาด อืม
พอถึงเวลาก็กลับบ้านค่ะเช้ามาก็กลับบ้าน
ก็ใช้ชีวิตดำเนินเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆลูกสาวชีวิตการงานลูกสาวก็ดีขึ้น
ตัวเองดีขึ้นอาการแฟนหายทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย
แล้วเหตุการณ์สุดท้ายที่พี่ปาบอกว่าที่เขาเจอก็คือเป็นในตัวของลูกสาวเขา
ซึ่งลูกสาวเขาเป็นคนจิตอ่อนอยู่แล้วครั้งสุดท้ายที่เจอลูกสาวเขาฝัน ครับ
เขาฝันว่าเห็นพี่ปาอยู่ในฝัน แล้วคราวเนี้ย ลูกสาวเขาก็เรียกแม่ แม่ทำไรอะ อืม
เขาก็หันมาในฝันนะคะตัวพี่ปาหันมาหันมาด้วยหน้าตาที่ดุดันมาก
ลูกสาวเขาก็สะดุ้งสิคราวนี้นี่ไม่ใช่แม่เราแล้ว
แล้วสักพักหนึ่งลูกสาวเขาก็รู้สึกว่าเขาแน่นหน้าอก
แน่นหน้าอกเหมือนมีความรู้สึกเหมือนเหมือนโดนผีอำอะค่ะ
ลืมตาขึ้นมาสรุปสิ่งที่เห็นคือเป็นร่างพี่ปานั่งทับอกลูกสาวเขาอยู่ อ่า
ลูกสาวเขาก็เลยตะโกนว่าแม่แม่ช่วยหนูด้วย
คือลูกสาวเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่แม่เขา
บอกแม่แม่ช่วยหนูด้วยแม่ช่วยหนูด้วยตะโกนยังไงพี่ปาก็ไม่ได้ยิน
จนผีตัวนั้นนะคะเขาพูดว่า ก็เป็นเพราะแม่มึงไปบวชมาไม่รู้หรอ
ตื่นมาลูกสาวเขาก็เล่าให้พี่ป๊าฟังบอกเนี่ยแม่มันยังไม่หมดนะ
หนูว่ามันยังมีอีกยังไงก็มีอีกมันเขาคงไปยังไม่หมดง่ายอะแม่
พี่ป๊าก็บอกเอางี้ใจเย็นๆเดี๋ยวถ้ายังไงอะ
เดี๋ยวแม่จะสวดมนต์ทุกคืนทุกวันแล้วเขาก็สวดเหมือน
คล้ายๆเป็นสวดบทไล่ผีอะค่ะแต่น่าจะเป็นบทสวดในการป้องกันมากกว่า
เขาสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง สิ่งพวกนี้เริ่มจางลง
จางลงไปเรื่อยๆก็คือไม่ได้เห็นแบบไม่ได้เห็นในฝัน
ไม่ได้เห็นมาเป็นผีอำแต่เป็นในลักษณะของการได้ยินเสียงนอกห้อง
อย่างเช่นลากผ้าห่ม เดินลากเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ป๊าก็บอกว่าชีวิตตอนนี้หลังเขาก็ดีขึ้นมาก
สิ่งพวกเนี้ยก็เขาก็ไม่ได้เจออีกเลยเจออย่างมากก็แค่เสียง
ลูกสาวเขาลูกชายลูกเขยเขาก็ ไม่มีอาการฝันร้ายแล้ว
เพราะว่าเขาตั้งใจว่าเขาจะสวดมนต์ ทุกวัน เท่าที่ทำได้
ไปนั่งสมาธิอย่างเงี้ย อื้อหือจะ

เออคือบางทีถ้าคนดวงตกดวงดิ่งมากอะ
แล้วไปอยู่ในสถานที่แบบนั้น
เหมือนกับเขารับรู้ว่าคนนี้ไม่มีเกราะป้องกันตัวเองนะ
เออสามารถตามมาได้แล้วก็จะเกาะติดอยู่แบบนั้นอะ

ตอนที่พี่ปลาไปนั่งครั้งแรก
แล้วบอกว่าได้ยินเสียงคนคุยกันเสียงมอเตอร์ไซค์นู่นนี่นั่น
หลังจากที่มีแม่ชีเข้ามารับปุ๊บแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้กับแม่ชีฟัง
ทำไมแม่ชีถึงบอกว่าต้องซ่อมมันมีเหตุผลไหมอะ
เขาไม่ได้บอกค่ะเขาบอกแค่ว่าต้องซ่อมนะแค่นั้น

ดิ มันถึงต้องมีการซ่อม ถูกป่ะ อ่าแต่ตัวพี่ปา ใช่ตัวพี่ปาเขาคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขา ไปบอกแม่ชีหรือเปล่า อ่า

ผมว่ามันไม่รู้นะ มันจะซ่อมอย่างเดียวคือ
ตัวของพี่ปาเนี่ย ลืมตาดูทำผิดกฎกติกาอะไรบางอย่างหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่เรื่องการเล่าให้กับแม่ชีฟังผมฟังเรื่องลักษณะการไปนั่งอย่างเงี้ยมาหลายครั้ง เขาก็จะเล่าอย่างเงี้ยทุกครั้งเพราะ แม่ชีจะถามอยู่แล้ว เจออะไรบ้างเป็นยังไงบ้าง ก็จะเล่าให้ฟังค่ะ อ่า ใช่แม่ชีจะถาม อืม
เฉลยอีกทีหนึ่งอ้าวสิ่งที่ไปนะเหมือนเมื่อกี้ไม่ได้มีศพเดียวนะบางคนเจอสามศพ นั่ง นี่นี่ขนาบนี่แล้วข้างหน้านี่อืมเจอมากกว่านั้น
แล้วก็เดินออกมาได้ยินเสียงแบบหายใจลดต้นคอ

ข้างหูอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งวิธีการทำสมาธิแบบ
เนี้ย มันต้อง ต้องคนใจถึงประมาณนึงนะ แต่บางคนส่วนมากตาม ใช่
เรื่องเล่าเนี่ยไปด้วยความที่ตัวเองไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าตัว
เองจะต้องเจอกับอะไร เด็ดดอกไม้เขาไปเด็ดดอกไม้เออเด็ด
ดอกไม้ตอนเที่ยงคืน ฟังชื่อโอ้โหสวยหรูเชียแต่พอไปถึง อ่า
ตรงนั้นด้วยด้วยความที่มันหนีไปไหนไม่ได้แล้วไง
ค่ะ เออนะฮะนั่นคือเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังกันมาหลายครั้ง
มาก แล้วก็เจาะจงจะเป็นที่จังหวัดนี้ด้วยแสดงว่าที่ ใช่
ดังมาก ดังดังดังดัง น่าจะดัง พี่ปาเขาเคยบอกบอกชื่อ
วัดมาเหมือนกันไอ้เราก็เสิร์ชดูก็อืม อันนี้อยู่ที่ความ
เชื่อของแต่ละคนนะนะครับเรื่องพวกนี้ก็เป็นความเชื่อเรื่อง
ของการไปนั่งปลง อสุภกรรมฐานดูศพอะไรอย่าง
เงี้ยนะครับเพื่อให้ตัวเองปลงรู้จักว่าอ๋อร่างกายของ
เราวันหนึ่งก็จะเป็นเหมือนอย่างเงี้ย นั่นคือเรื่องราว
ทั้งหมดนะ โอ เควันนี้ขอบคุณคุณหนูแว่นนะครับที่มา ใช่ ค่ะ
เล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน ขอบพระคุณนะครับ แล้วก็เหมือน ขอบคุณมากค่ะ
เดิมครับฝากไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านด้วยสำหรับท่านไหน
ที่มีประสบการณ์สยองหลอนสั่นประสาทแบบนี้สามารถที่จะส่ง
เรื่องราวของคุณมาได้ที่อีเมลของรายการครับที่
นั่งพูดคุยกันแบบเห็นหน้าแบบนี้ครับและสำหรับสัปดาห์
นี้เวลาหมดหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยอย่าลืมนะครับทุกค่ำ
คืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องผีผี
และวันนี้พวกเราชาวสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนผมแจ๊ค
วัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงานส่งคุณผู้ชมทุกท่าน
นอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่า
ลบหลู่เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับฝัน
ดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับ ขอบคุณ